ทำลายความรู้รักสามัคคีของประชาชนในชาติ
และบุคคลคนนี้ผมจั่วหัวไว้ก่อนเลยครับท่านประธานว่า
ไม่สมควรที่จะดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี
และจริงๆแล้วไม่สมควรที่จะดำรงตำแหน่งใดๆเลย

ท่านประธานครับผมเริ่มต้นอย่างนี้ครับ
ปัจจุบันเนี่ยนะครับถ้าท่านประธานได้เข้าไปในโลกสังคมออนไลน์
ไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือ Twitter
ท่านประธานจะพบกับกลุ่มบุคคลกลุ่มหนึ่ง
ที่ใช้บัญชีแอคเคาน์ปลอม
หรือบัญชีรายชื่อปลอม
บัญชีรายชื่อปลอมเหล่านี้จะเอารูปตัวการ์ตูน
รูปหมูหมากาไก่สัตว์เดรัจฉาน
หรือรูปใบไม้ใบหญ้ารูปวิว มาเป็นรูปของตัวเอง
บางทีก็ไปเอารูปประชาชนคนอื่น

แล้วก็ออกปฏิบัติการคุกคามประชาชน
ประชาชนเรียกภารกิจแบบนี้
ภาษาไทยก็แปลว่าปฏิบัติการข่าวสารบ้าง
ปฏิบัติการทางจิตวิทยาบ้าง
เป้าหมายฮะมีอยู่สี่ภารกิจครับท่านประธาน
ภารกิจที่หนึ่งฮะคือพยายามคุกคามประชาชน
ที่ใช้สิทธิเสรีภาพในการวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาล
ก็จะไปขุดประวัติของประชาชนคนนั้น

แล้วก็ประชาชนมาลุมด่า
เหมือนกับพฤติกรรมการล่าแม่มดในยุคกลาง

ประชาชนคนไหนแสดงความคิดเห็นหน่อย
ตอบคอมเมนต์แล้วได้ไลค์

เข้าไปโพสต์หรือแชร์ข้อความด่าทอ
ประจานนักการเมือง นักวิชาการ นักสิทธิมนุษยชน
เพื่อสร้างความเกลียดชังในหมู่ประชาชน

เลือกเอาข้อมูลเพียงด้านเดียว

นำมาโพสต์เพื่ออวยรัฐบาล

หรือพยายามกันไม่ให้ประชาชน
เข้าถึงข้อมูลทั้งหมดเพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริงทั้งหมด

และผลเสียที่ร้ายแรงที่สุดก็คือ
การบ่มเพาะเมล็ดพันธุ์แห่งความเกลียดชัง
ให้อยู่ในใจของประชาชน

เพื่อสร้างความมั่นคงให้กับการสืบทอดอำนาจ
ของรัฐบาลที่มาจากการรัฐประหาร
สิ่งเหล่านี้เสียหายมหาศาลครับ
และประเทศไทยเคยเกิดโศกนาฏกรรมเหล่านี้มามากมายแล้ว

ราวกับว่ามันมีงบประมาณบางอย่างคอยสนับสนุน
มีผู้คนที่อยู่เบื้องหลังในการกระทำการอย่างนี้
ด้วยระบบเทคโนโลยีและอินเทอร์เน็ต

โดยมีผู้เชี่ยวชาญที่ให้ความช่วยเหลือ

วันนี้ผมจับมันได้ทั้งรังแล้ว
และผมจะลากขบวนการนี้มาแฉกลางสภา
และจะอธิบายว่ามันโยงใยไปถึงนายกรัฐมนตรี
ที่ชื่อพลเอกประยุทธ์จันโอชาอย่างไร
และจะเปิดโอกาสให้ประชาชนได้ร่วมตรวจสอบไปพร้อมๆกัน

อย่างกรณีสามจังหวัดชายแดนภาคใต้มีผู้อภิปรายไว้หลายท่าน
สิ่งที่พี่น้องประชาชนชาวไทยคาดหวังที่สุดจากสามจังหวัดคืออะไรฮะ
คือความสงบสุขและสันติภาพ
แต่ที่ผ่านมาครับถ้าใครตามข้อมูลในเว็บไซต์
จะพบเว็บไซต์เว็บไซต์หนึ่งที่ชื่อว่า
เจ้าพูโรนี่เนี่ยนะครับจะผลิตเนื้อหานะครับที่คอยเสี้ยม คอยโจมตี
คอยด้อยค่านักสิทธิมนุษยชน
อย่างคุณอังคณานีละไพจิตร
และ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรอย่างอาจารย์วันนอร์
ขออนุญาตที่เอ่ยนามทั้งคู่นะครับ
จะทำหน้าที่ผลิตเนื้อหา
คอยแชร์เนื้อหาของภูโรนี่ออกไป

เบลอหน้ายังไงผมก็จำได้ว่าเป็นอาจารย์วันนอร์และคุณ และคุณอังคณา

อดีตนักศิษย์กลุ่มเพอร์มาสหัวหน้าพรรคประชาชาติ

ผมขอตอบเพื่อนสมาชิก ท่านกมลศักดิ์ว่า
นี่แหละฮะที่ทำให้ เหตุการณ์ในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้
ถูกเลี้ยงไข้อยู่จนทุกวันนี้
ทั้งทั้งที่คุณอังคณานีรภัยจิต
พยายามที่จะเสนอแนะครับถึงการฝึกการเตรียมความพร้อม
และการสนับสนุนการปฏิบัติหน้าที่
ของชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้าน หรือชรบ.
กองพลกองพันรักกองพันราษฎรอาสารักษาหมู่บ้านหรืออรบ.
และกองอาสารักษาดินแดนหรืออส.
ซึ่งเป็นกองกำลังติดอาวุธฝ่ายพลเรือน
ที่จัดตั้งโดยกระทรวงมหาดไทยให้ดีกว่าเดิม

ท่านก็พยายามที่จะสนับสนุนการเจรจา
เพื่อเดินหน้าสู่สันติภาพ
และมีการเสนอให้ค่อยๆทบทวนยกเลิก
กฎหมายความมั่นคงต่าง

หรือพระราชกำหนดบริหารราชการ

อย่างเป็นขั้นเป็นตอนเป็นลำดับ
ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นประโยชน์
ในการสร้างสันติสุขและความสงบสุข
ให้เกิดขึ้นในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้
ซึ่งไม่มีใครเห็นแย้งแน่ๆ

โจมตีอยู่ตลอดเวลา
คอยด้อยค่าคอยแพร่มนทิน

ขอสไลด์ถัดไปครับ

เพจลมหายใจที่ปลายด้ามขวาน

ในการสนับสนุนผู้ก่อเหตุรุนแรงภาคใต้

ไม่เป็นผลดีกับความสงบสุขของสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เลย

คำตอบทุกท่านในที่แห่งนี้คงตอบว่าใช่

อย่างกรณีนี้เพจที่ชื่อว่าปมชายแดนใต้

และกล่าวหาโจมตีคุณอัญชนาและคุณพรเพน
ซึ่งเป็นนักสิทธิมนุษยชน

กรณีนี้เพจอีกเพจหนึ่งที่ชื่อว่า

ก็โจมตีคุณพรเพล เหมือนกัน

เนื้อหาก๊อปปี้มาแปะเลย
แต่แชร์จากเนื้อหาจากเว็บไซต์

เพจที่ผมนำมาแสดงเหล่านี้

แต่ยังมีอีกหลายเพจเป็นสิบสิบ
เป็นร้อยร้อยเพจที่คอยแชร์เนื้อหา

และบรรทอนบรรยากาศในการเจรจา

กระทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆ

นักประชาสังคมและท่านเป็นถึงอดีตกรรมการ
คุ้มครองสิทธิมนุษยชน

มูลนิธิผสานวัฒนธรรม

การแก้ปัญหาในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้

ด้วยความเข้าใจทางวัฒนธรรมที่แตกต่างกัน
และเคารพถึงหลักสิทธิมนุษยชน
แต่ปรากฏครับตามที่สไลด์ที่ท่านเห็นฮะ
ทั้งสองท่านกลับถูกโพโลนี่พูโรนี่

ว่าเป็นผู้ชี้นำให้ประชาชน
ชาวมาลายูเกลียดชังเจ้าหน้าที่

คุณพรเพนว่ามีความสัมพันธ์กับขบวนการโจรใต้อีกด้วย

ทำอย่างนี้แล้วสามจังหวัดจะสงบสุขเหรอ

ถูกแชร์ไปยังเฟซบุ๊คเครือข่ายหลายบทความ
เนื้อหาทุกอย่างหลายบทความเหมือนเติมเชื้อไฟแห่งความเกลียดชัง
ให้ประชาชนแบ่งฝักแบ่งฝ่ายและเกิดความระแวงในหมู่ประชาชน
และเป็นการตอกลิ่มความเครียดแค้นให้กับประชาชนให้ล้าวลึกขึ้นไปเรื่อยๆ
พฤติกรรมแบบนี้บั่นทอนบรรยากาศในการเจรจา
เพื่อสร้างสันติสุขในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้
และพยายามที่จะป้องกันเพราะโจมตีนักการเมืองเรื่อยๆฮะ
เพราะป้องกันไม่ให้เอาไม่ให้นักการเมืองหรือสสสภาผู้แทนราษฎรแห่งนี้
นำเอาปัญหาสามจังหวัดชายแดนภาคใต้มาแก้ไขผ่านสภา
ท่านประธานฮะที่ผ่านมาผมเพียรพยายามที่จะหาครับ
ใครเป็นผู้อยู่เบื้องหลัง ใครเป็นคนเขียนเนื้อหา ใครเป็นคนบริหารจัดการ
ท่านประธานเข้าไปดูณวินาทีนี้เลยนะอ่านทุกหน้าอ่านทุกบทความ
ไม่มีทางรู้เลย ว่าใครเป็นเจ้าของ
แต่เหมือนโชคชะตาจะดลบันดาลครับ ให้ผมได้มาเป็นเจ้าหนูโคนัน
มาสืบเรื่องนี้ ผมได้โอกาสท่านประธาน ได้มาเป็นกรรมาธิการ
พิจารณาร่างงบประมาณพระราชบัญญัติ งบประมาณปี สองพัน
ที่มีการเสียบบัตรแทนกันนะฮะ แล้วจนมีการลงมติรอบที่สอง
ก็ยังองค์ไม่ครบอยู่เนี่ยนะฮะจนผ่านมาได้เนี่ยนะครับ
ปรากฏว่า ผมฟุกๆครับท่านประธาน ได้เอกสารมาฉบับหนึ่ง
กระจ่างแล้วครับเมื่อผมพบกับเอกสารฉบับนี้

เอกสารนี้ครับผมขอโดยบังเอิญฮะในฐานะกรรมาธิการ
เป็นเอกสารเพิ่มเติมเสนอต่อคณะกรรมาธิการวิสามัญร่าง
พระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี

ส่งมาโดยกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร
หรือกอรมน.
ซึ่งหน่วยงานนี้เป็นหน่วยงานที่ขึ้นตรงกับใครครับ
กับนายกรัฐมนตรีที่ชื่อว่า

พลเอกประยุทธ์จันโอชา
และในหน้าที่สิบสี่ฮะ

ระบุไว้ที่หัวเลยฮะ

ที่ชั่วร้ายเพจนี้เนี่ยเว็บนี้เนี่ย
นั้นได้รับสนับสนุนงบประมาณจากกอรมน.
ตั้งแต่ปีงบประมาณ

ว่าใครอยู่เบื้องหลังเว็บไซต์นี้

พลเอกประยุทธ์จันโอชา
มันก็มาโป๊ะแตกตรงนี้ครับท่านประธาน
ว่าหน่วยงานภายใต้การสั่งการของนายกรัฐมนตรี

จะสร้างความเกลียดชังในหมู่พี่น้องสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ไปเพื่ออะไร
จะขัดขวางกระบวนการในการคุ้มครองสิทธิมนุษยชน
ในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ทำไม
บรรทอนบรรยากาศในการเจรจา
เพื่อแสวงหาสันติภาพในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้
เพื่ออะไรแล้วได้อะไร

กับการแก้ปัญหาสามจังหวัดผ่านสภาผู้แทนราษฎร
วันนี้ผมต้องกระชากหน้ากากของท่านนายกรัฐมนตรีออกมา
ท่านนี่แหละคือหนึ่งในเหตุผล

ที่ทำให้สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ไม่สงบสุขสักที
ท่านยังทำให้ไฟใต้ยังคุกรุ่นอยู่
ปัญหายังถูกเลี้ยงไข้ไม่มีวันจบวันสิ้น
จากการที่รัฐคือกอรมนเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องในการคุกคามนักสิทธิมนุษยชน

ประเทศไทยถูก ยู เอ็น หรือสหประชาชาติ
จัดให้เป็นหนึ่งใน สามสิบแปด ประเทศที่น่าละอาย
แต่ประชาชนที่ฟังอยู่ทางบ้านท่านประธานครับ
เขาไม่รู้ว่าทำไมเขาถึงละอาย

ทำไมประเทศเราถึงเสื่อมเสียเกียรติภูมิในในแวดวงนานาชาติ

เพราะข้อหาว่าเราไปคุกคามนักสิทธิมนุษยชนไงล่ะครับ
และกอรนทำอย่างนี้ไงฮะท่านประธาน
และกรมนก็ขึ้นอยู่กับนายกรัฐมนตรีที่ชื่อ

นี่จึงเป็นเหตุผลที่เราไว้วางใจนายกคนนี้ต่อไปไม่ได้
ตรมหันต์ของนายกรัฐมนตรีที่ชื่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเรียกยศให้ครบตามที่ต้องการ ยังไม่หมดยังไม่หมดเท่านี้ เรื่องที่สองหนักกว่าท่านประธาน ขอเปิดสไลด์ครับ ท่านประธานเข้าไปในโซเชียลมีเดีย นะครับ เข้าไปใน Facebook Twitter
ท่านจะเจอฮะตัวอย่างของสื่อ ไอ โอ เหล่านี้ฮะ
ที่แพร่ข้อความเกลียดชังผ่านสื่อโซเชียลมีเดียเฟซบุ๊ก
เพื่อมุ่งหวังที่จะแบ่งแยกประชาชนออกเป็นสองฝ่าย
ผ่านวาทกรรมชังชาติ ลองอ่านดูนะนี่
สามคนไม่รู้ใครนะฮะยังมีเขียน

ผมจะขออนุญาตกล่าวถ้อยคำประท้วง

ผมนิโรธ สุนทรเลขา
สมาชิกพรรค พลังประชารัฐจังหวัดนครสวรรค์
จะขออนุญาตกล่าวถ้อยคำประท้วง

เว็บไซต์นี้ผมก็ไม่ทราบว่าเป็นของกรมนจริงหรือไม่
มันไม่มีการพิสูจน์
แล้วมันเป็นการยากแก่การเยียวยา
ถ้ากล่าวหากันอย่างนี้มันทำให้เสียหาย
กับท่านนายกรัฐมนตรี

ท่านประธานนะขอประท้วงท่านประธานนะขอประท้วง มันจะยากแก่การเยียวยา
แม้จะเป็น กรุณารักษามารยาทนะครับท่านประธาน

เดี๋ยวเส้นสมองโลหิตจะเป็นไรไปเป็นห่วงครับ
เพราะฉะนั้นมันจะทำให้เกิดความเสียหายและยากแก่การเยียวยานะครับ
คุณนิโรธ ขอให้ท่านประธานกรุณาวินิจฉัยด้วยนะครับ

การเสนอเอกสารอะไรทั้งหลายเนี่ย
ตามข้อบังคับการประชุม ในกรณีของการอภิปรายทั่วไปไม่ไว้วางใจเนี่ย

ข้อยกเว้น ไม่ต้อง ขออนุญาตประธานที่มี ข้อ ยกเว้นไว้นะครับ
แต่ประธานก็มีสิทธิ์จะดูนะครับ
แต่ว่าโดยที่กรณีนี้ก็ยังเห็นว่าเป็นประเด็นไม่ไว้วางใจนะ
ต้องทนฟังไปก่อนนะครับ

ถ้าพูดถึงกรณีนี้ผมเลยจะหารือท่านนิดนึงเพื่อทำความเข้าใจที่ตรงกันนะครับ
ข้อยกเว้นในข้อบังคับที่ยกเว้นข้อ หกสิบห้า หก อะไรเนี่ยนะครับ
การห้ามนำวัสดุเข้ามาแสดงเนี่ยนะครับ
ปกติเจตนารมณ์เนี่ยครับข้อบังคับเนี่ย
เพื่อไม่ให้นำวัตถุหรือสิ่งของอันตรายเข้ามาในสภา

แต่การยกเว้นข้อบังคับข้อนี้ผมถือว่าเป็นการยกเว้นที่ไม่ชอบนะครับ

เดี๋ยวมีคนนำวัตถุระเบิดเข้ามาแสดงท่านประธานก็ไม่ทราบ
มีการนำอาวุธปืนนำภาพหวาดเสียวเข้ามาเป็นที่อุจจาดบาดตาท่านประธานก็ไม่ทราบ
ข้อ ยกเว้นข้อนี้ ขอท่านพิจารณา ตรวจสอบนี้นะครับ จบแล้วครับนิโรธ นั่งเถอะครับวินิจฉัยไปเรียบร้อยแล้วครับเชิญต่อฮะ ขอบพระคุณ ครับท่านครับ ท่านประธานนะขออนุญาตประท้วงครับ ครับท่านประธานนะขออนุญาตประท้วงท่านประธานตามข้อหกสิบ เก้าประกอบข้อที่เก้านะครับเมื่อสักครู่ท่านผู้มีเกียรติซึ่งชื่อท่านนิโรธนะครับได้ลุก

จบแล้วครับ ท่านอภิปราย จบ
ครับ จบแล้ว วินิจฉัยไปเรียบร้อยแล้วอย่าเสียเวลา นะครับ
เชิญครับ ครับเชิญต่อ ต่อนะครับท่านประธานครับ กลับมาที่
สไลด์นะครับ นะฮะก็มีการใช้วาทกรรมชังชาติในการแบ่งฝักแบ่ง
ฝ่ายประชาชนนะครับ เอกสารทั้งหมดเนี่ยครับผมผมสามารถส่งให้ท่านประธานได้
อยู่แล้วนะครับไม่ต้องกังวลนะครับ ก็มีการสร้างวาทกรรมชังชาติ
นอกจากในโซเชียลมีเดียแล้วนะครับพยายามจะปั่นนะฮะท่านประธานปั่นฮะ
นะฮะประวัติศาสตร์ชาติไทยจะต้องจารึกไว้ในบัญชีหนังสุนัข
ผมพยายามอ่านให้สุภาพนะครับ นี่คือสามทรราชชังชาติรุ่นที่สอง
นะครับรุ่นที่หนึ่งผมไม่กล้าอ่านเดี๋ยวจะไปพาดพิง
คราวนี้อย่างนี้ฮะมันมีการรับลูกทั้งบนดินและใต้ดิน
ในใต้ดินโซเชียลมีเดียก็ทำไปชังชาติชังชาติทั้งวัน
บนดินฮะ ก็จะมีอีกคนหนึ่งซึ่งเป็นผู้ใต้บัญชาของท่านนายกรัฐมนตรีเหมือนกันนะครับ
การตอบโต้ประชาชนผ่านสื่อโซเชียลมีเดีย เมื่อวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์
ผมขออนุญาตอ่านนะ ท่านตอบโต้ประชาชนเปรียบประชาชนเป็นสุนัข
ไม่ใช่ผู้ที่ถูกอภิปราย
กรณีเช่นนี้ขอกรุณาตัดออกครับ

ท่านผู้บัญชาการทหารบกเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลา
ใช่ครับแต่ไม่แต่ครับคนนี้เป็นบุคคลนอกครับ

ดังนั้นเนี่ยก็มีการรับลูกกันทั้งบนดินและใต้ดิน
โดยผู้ใต้บังคับบัญชาของนายกรัฐมนตรี
มีการเปรียบเปลยประชาชนเป็นสุนัข
วันก่อนบีบน้ำตาวันต่อมาจูงหมามาด่าคน
ท่านประธานครับ หลายครั้งครับ
ที่ขบวนการ ไอ โอ เหล่านี้
นำเอาความเดือดร้อน เอาความโศกเศร้า
เอาเรื่องสะเทือนใจของคนในสังคมมาสร้างข่าวเท็จ
เพื่อสร้างความเกลียดชังในหมู่ประชาชน

ไม่เอาสไลด์เจ้าซีบราก็ได้ครับเพราะประชาชนรู้ดีอยู่แล้ว

ขอโทษครับสไลด์ได้ไหมครับ
นะครับ ผมถามงี้ครับว่าอย่างกรณีเนี่ยนะครับ
โจร ปล้นทองที่ลพบุรี
ถามว่าเว็บไซต์เหล่านี้ทำเพื่ออะไร
จับครูส้ม ไอ้เหี้ยมชิงทองลพบุรี
โป๊ะแตกโจรชั่วคลั่งอนาคตใหม่
เอาเรื่องสะเทือนใจของคนในสังคมมาสร้างข่าวเท็จเพื่อสุมไฟสร้างความเกลียดชัง
สไลด์ถัดไปฮะล่าสุดเลยฮะกราดยิงที่โคราช
ทหารส้มคลั่งยิงสนั่นกลางเมืองโคราช

ท่านประธานครับ ขออนุญาตประท้วงครับ
ข้อ หกสิบเก้า ใช่ไหมภาพที่นำเข้ามานะครับมันหวาดเสียว
งั้นท่านประธานต้องมีมีมีหน้าที่ที่จะต้องพิจารณาว่า
ภาพเหล่านี้เมื่อนำเสนอเข้ามาโดยไม่ขออนุญาตท่านประธาน
ท่านประธานก็มีอำนาจที่จะบอกขอให้ตัดออกนะครับ

หลายครั้งครับที่ขบวนการ ไอ โอ เหล่านี้
นำเอาเรื่องที่มิบังควร
เอาสถาบันอันเป็นที่รักยิ่งของปวงชนชาวไทย
มาใส่ร้ายกันทางการเมือง
ถ้าไม่เต้าข่าวขึ้นมาก็เอาเรื่องราวจาก
เรื่องนั้นเรื่องนี้บรรทัศน์นั้นบรรทัศน์นี้
โดยที่ไม่มีข้อเท็จจริงเลย

ท่านอดีตเลขาธิการพรรคที่ประชาชนเลือกมาหกล้านกว่าเสียง

ธนาธรท้าทายไม่กลัวเบื้องบนผมจะทำ

แต่เว็บไซต์เหล่านี้เพจเหล่านี้ เฟซบุ๊ก เหล่านี้
ก็ใส่ร้ายผู้อื่นในประเด็นเรื่องความจงรักภักดีมาโดยตลอด
นี่ยังไม่เท่าไหร่ครับเพราะคนเหล่านี้ เป็นบุคคลสาธารณะ
ก็ยังพออดกลอดทนอดกลั้นกำหมัดกัดฟันไว้ได้
แต่เว็บไซต์แบบนี้ควรมีในประเทศนี้หรือไม่
คำตอบคือไม่มีไม่ควรมี

มีการเอาภาพประชาชนไปคุกคามทางเพศ
ด้อยค่าแพร่มันมนทิน ให้ร้ายประชาชน
ใช้ภาษาเสียดสี

ศสภาพ ทำอย่างนี้เพื่ออะไรฮะสไลด์ถัดไปฮะ ประชาชนคนรุ่นใหม่
เขาตั้งคำถามเขาว่าคสช.ยึดอำนาจมาห้าปี
ถ้ารัฐบาลประยุทธ์ของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาบริหารมา
เหมือนกำลังทำประเทศถอยหลังไป ยี่สิบถึงสามสิบ ปีก่อน
เพจเหล่านี้ก็ไปด้อยค่าไปเหยียดหยามประชาชน บอกว่าเกิดทันเหรอ
ประชาชนเหล่านี้เกิด ไม่ทันท่านประธานครับ ผมผมคิดว่า
มันไม่เกี่ยวเลยนะครับ ข้อหกสิบเก้าครับ ผมผมดูเองครับ
ผม ดูเองว่าความ เหมาะสมมี เพียงไหน นะครับเพราะว่าเว็บไซต์ แบบนี้
ใครก็สร้างได้นะครับ แล้วจะไป เกี่ยวอะไร เอาไว้ให้ รัฐบาลก็
กรมนไปนายกผมโยงฟังโยงแล้วไปไม่ได้ครับ
สมอง error หมดครับ ถ้าคุณวิโรจน์ถ้าคุณวิโรจน์เป็นรัฐมนตรี ยิ่ง error
ผมจะให้ชี้แจงนะ เดี๋ยวขอให้ รัฐมนตรีมอบ หมายผมได้นะครับ เดี๋ยวครับ เดี๋ยวครับ
นิโรธครับผมเรียนนะครับเป็นโอกาสดีที่นายกรัฐมนตรี
หรือรัฐบาลจะได้ชี้แจง เพียงแต่ว่าผู้แสดงภาพ ครับ
ต้องมีข้อจำกัดนะครับ ความเหมาะสมคืออะไรต้องดูด้วย ใช่ครับ
อย่าให้ไปไกลเกินกว่าความเหมาะสมที่ควรจะเป็นนะ
ใช่ครับ เพราะว่ามันจะเป็นการนำไปสู่ความรุนแรงเรื่อยๆนะครับ
ขอบคุณครับ เพราะว่าผู้ชมทางบ้านก็จะเห็นภาพเหล่านี้ด้วยนะครับ
ขอบพระคุณครับท่านครับเคารพในคำวินิจฉัยครับ ครับ
เชิญต่อฮะ
เชิญจุลพันธ์เชิญ ท่านประธานที่เคารพผมจุลพันธ์อมรวิวัฒน์เพื่อไทยเชียงใหม่
ขอประท้วงท่านประธานตามข้อบังคับการประชุมข้อที่เก้า
เนื่องด้วยท่านประธานไม่ควบคุมการประชุมและปล่อยให้มีการกระทำ
ซึ่งขัดต่อข้อบังคับการประชุมข้อที่ เจ็ดสิบเอ็ด นะครับ
โดยตลอดเรื่องของการประท้วงครับท่านประธาน
การประท้วงเนี่ยผู้ประท้วงต้องยกมือยืนขึ้นแล้วยกมือ
ขึ้นพ้นศีรษะ แล้วรอให้ประธานเรียกนะครับ
เมื่อสักครู่เนี่ยหลายครั้งหลายหน ตั้งแต่เมื่อวานจนกระทั่งถึงวันนี้
นะครับเป็นผู้ประท้วงเป็นสสเก่าด้วยนะครับ
ต้องเรียนท่านประธานด้วยความเคารพว่าท่านประธานปล่อยให้เขากดไมค์
แล้วก็พูดสวนขึ้นมาเสียจังหวะในการอภิปรายของเพื่อนสมาชิก
ซึ่งพี่น้องประชาชนกับเพื่อนสมาชิกในห้องนี้กำลังติดตาม
ท่านประธานไม่มีการทักท้วงหรือตักเตือนเลยนะครับ
ผมขอให้ประธานได้ควบคุมการประชุมครับแล้วก็ ข้อเจ็ดสิบเอ็ดเนี่ยให้เป็นไปตามข้อบังคับด้วยครับถ้าไม่ท้วง
ถ้าไม่ท้วงเขาจะนั่งเหรอครับ เชิญครับเชิญต่อฮะ
ไม่ได้ครับไม่ได้ครับท่านประธานท่านประธานอย่าให้เขา
เชิญต่อฮะครับ ท่านประธานขออนุญาตครับ
ผมขออนุญาตประท้วง ข้อเจ็ดสิบเอ็ดมันเขียนว่าไงครับ ข้อเจ็ดสิบเอ็ดไม่ได้เกี่ยวอะไรเลยนะครับท่าน
ผมเคารพท่านนะครับท่านที่กำลังประท้วงผมเมื่อสักครู่นะครับ
เมื่อวันนี้ท่านเมื่อวานนี้ท่านอภิปรายดี ประท้วงเรื่องอะไรครับ
คือหมายความว่าท่านท่านที่กำลังประท้วงผมอ้างข้อบังคับข้อเจ็ดสิบเอ็ดครับ
มันไปเกี่ยวอะไรกับผมล่ะครับ ข้อเจ็ดสิบเอ็ด ข้อ เจ็ดสิบเอ็ด หมายความว่าอภิปรายพอสมควรแล้วให้ยุติการอภิปรายนะครับ ครับ นั่งเลยครับ
ใช่ไหมครับท่านประธานครับงั้นขอให้ท่านประธานวินิจฉัยข้อเจ็ดสิบเอ็ด
ว่าการอภิปรายครั้งนี้พอสมควรแล้วให้ยุติการอภิปรายนะครับ ขอบพระคุณครับท่านครับ ไม่ไม่ไม่วินิจฉัยอีกแล้วครับ
วินิจฉัยไปเรียบร้อยแล้วครับ เชิญผู้อภิปรายต่อฮะดูความเหมาะสมนะครับท่านวิโรจน์ครับ
ท่านประธานครับ ขอสไลด์ครับ มีการไปเหยียดหยามเยาวชนว่าเกิดทันหรือ
เด็กเขาเกิดไม่ทันฮะแต่เขาอ่านฮะเขาศึกษาเขาดูข้อมูลฮะ
เขามีความรู้ครับ ไปเหยียดหยามเขาทำไมฮะไปดูถูกศักดิ์ศรีเขาทำไม
ไอ โอ เหล่านี้นิสัยไม่ดีมากๆผมใช้คำพูดที่สุภาพที่สุดแล้ว
สไลด์ถัดไปครับ อย่างงานบอลจุฬาธรรมศาสตร์ผมเป็นศิษย์เก่าจุฬา
ตั้งแต่ไหนแต่ไรก็มีการแปลยติเพื่อแซวการเมืองเป็นเรื่องปกติ
แต่เดี๋ยวนี้ ไอ โอ ทำงานหนักครับ มีการเอาไปแชร์เรียนจุฬาก็ไม่ได้พัฒนาความคิดและจิตใจ
ทำไปเพื่ออะไร ในทวิตเตอร์พยายามที่จะด้อยค่าแพร่มลทิน เหยียดหยาม
ดูถูกดูแคลนเยาวชนคนรุ่นใหม่ทำเพื่ออะไรฮะ
คุณวิโรจน์ฮะ ที่จริงก็ได้แสดงตัวอย่างมาเยอะ
ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องแสดงทุกทุกเรื่องนะครับ ผมสุดท้ายฮะ
เป็นเรื่องของคอมเมนต์แล้วผมจะเข้าไปที่จุดโป๊ะแตกผมก็ไม่เคยเห็นนะครับ
แต่ว่าผมเรียนว่าที่อนุญาตเพราะว่า เป็นเป็นเรื่องที่สามารถอภิปรายและแสดงได้
แต่ว่าขอให้อยู่ในขอบเขตที่ความเหมาะสมนะครับครับเชิญนะครับ
ผมอีกนิดนึงฮะ หนักข้อเข้าครับท่านประธาน
เรื่องนี้ผมต้องพูดเพราะเป็นเรื่องที่ประชาชนถูกคุกคามท่านประธาน
ถ้าไม่ให้พูดตอนนี้ไม่มีใครพูดแทนเขาหรอกครับ
ท่านประธานครับที่สำคัญไม่ใช่แค่โพสต์นะฮะ
พอประชาชนคนไหน ตอบคอมเมนต์ให้ความคิดเห็นแล้วมีคนสนใจมากดไลค์มากหน่อย
ก็จะมีกองทัพ ไอ โอ เข้าไปโพสต์ด่าทอด้วยคำหยาบคาย
ผมยกตัวอย่างแค่หน้าเดียวฮะท่านประธาน เปิดสไลด์ฮะ
อย่างประชาชนคนนี้ครับท่านประธาน
สไลด์ครับ อย่างประชาชนคนนี้ครับ
เขาเข้าไปกังวลครับในกรณีของการควบคุมสถานการณ์ของเหตุยิงกราดที่โคราช
เขาบอกว่าระบบความล้มเหลวความอืดอาดเยินเยอะไม่ทันการ
เป็นทุกเรื่องทุกเรื่อง บางเรื่องก็ไม่ควรเอามาฮะ
ถ้าเราไปตัดข่าวหรือตัด เว็บอะไรต่างๆมาลงทุกเรื่องเนี่ยมันก็ไม่ค่อยเหมาะสม
สุดท้ายครับท่านประธาน ที่อภิปรายมาตะกี้นี้ก็ถือว่าชี้นำไปพอสมควรแล้วครับ ครับ ครับ
คนอย่างคุณถ้าอยู่ในห้างคงตัดสินใจได้ง่ายกว่านี้ ครับพอแล้ว
แล้วครับพอครับไม่ต้องขยายความฮะ
ผมถามว่าไม่มีใครในนี้เห็นด้วยหรอครับว่า
ควรจะมีคนที่มีพฤติกรรมแบบนี้เข้าไปลุมโจมตีประชาชน
เป็นเจ้าหน้าที่ทางการทหารหรือไม่

คณะกรรมาธิการความมั่นคงแห่งรัฐกิจการชายแดนไทย
ก็มีโอกาสได้เชิญท่านผู้บัญชาการทหารบกมาชี้แจงเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้า
ปรากฏว่าท่านผู้บัญชาการทหารบกให้คำตอบที่ทำให้ผมสบายใจ
ที่ออกไปปฏิบัติหน้าที่คุกคามประชาชนหรือนักการเมืองแต่อย่างใด

แถมยังมีการผลิตภาพผลิตสื่อให้ประชาชนที่หลงเชื่อ
แชร์ภาพแชร์สื่อเหล่านั้นตามกรุ๊ปไลน์ต่างๆ
เพื่อขยายตอกลิ่มความเกลียดชังในวงกว้าง
ในที่สุดครับ ก็มีอาสาสมัครที่เชี่ยวชาญเทคโนโลยี
และพบข้อสังเกตที่น่าสนใจมาก
จำนวนแชร์จำนวนไลค์ในแต่ละวันคงที่เกือบทุกวัน
มีวงรอบ ปฏิบัติการวนไปรายชั่วโมงเหมือนเดิมทุกวัน
และแล้วครับ เจ้าหนูโคนันก็เจออีกแล้ว
ความจริงมีเพียงหนึ่งเดียว ปริศนาทุกอย่างไขกระจ่าง
เมื่อผมเจอเอกสารทางราชการสามฉบับนี้

เอกสารฉบับนี้ตัวเลขจริงๆผมให้ท่านประธานทีหลังได้
ถ้าท่านประธานรับปากว่าจะคุ้มครองแหล่งข่าวให้กับผม
ที่กหศูนย์สี่แปดสองผมขอปิดเลขข้างหลัง
ลงวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน
เป็นการสรุปการฝึกอบรมจากวิทยากรจากกองทัพบก
ที่มาดำเนินการณห้องฝึกอบรมกอรมนภาคสอง
เมื่อวันที่ สิบเก้า เมษายน
มีการอบรมนะ นะฮะ

เนื้อหาครับในข้อ หนึ่งจุดหนึ่ง นะฮะ
มีการซักซ้อมการปฏิบัติการข่าวสาร
ที่หน่วยเหนือมอบให้ในแต่ละวัน
มีการสอนให้โพสต์นะครับว่า
ไม่ต้องเรียงลำดับหัวข้อตามภารกิจที่มอบให้
เพื่อป้องกันการถูกจับได้ว่าเป็นบัญชีผู้ใช้ปลอม

รู้ศัพท์เทคนิคนะฮะสไลด์ถัดไป

นอกจากนี้ครับในหัวข้อที่ หนึ่งจุด
ยังมีการแนะนำให้เจ้าหน้าที่ที่มีบัญชี
ให้เจ้าหน้าที่ลงทะเบียนสร้าง
เฟซอวตารหรือบัญชีผู้ใช้ปลอมหลายเฟซ
เพื่อตอบโต้และพลีชีพ
ผมงงเลยฮะ คุณจะมาพลีชีพอะไร
คุณจะมาพลีชีพทางไซเบอร์กับใครกับประชาชนเหรอ
คืออะไรผมยังไม่เข้าใจเลยครับว่าการพลีชีพคืออะไร
ผมเข้าใจว่าพลีชีพมันต้องใช้กับอลิราชศัตรู
นี่มาพลีชีพทางไซเบอร์กับประชาชน
แนะนำให้เจ้าหน้าที่สร้างเฟซอวตาร
โดยไม่ให้เกี่ยวพันกับเฟสของตัวเอง
เพื่อป้องกันการถูกจับได้พฤติกรรมลับๆล่อๆ
สไลด์ถัดไปครับ ในข้อที่ หนึ่งจุดสี่จุดหนึ่ง นะครับ
ยังระบุด้วยนะครับว่าให้เจ้าหน้าที่รับทราบภารกิจ
และรายงานภารกิจทางกลุ่มไลน์ภายใน สิบเจ็ด นาฬิกาของแต่ละวัน
นะเอาเอาระบบนี้ไปทำอย่างอื่นน่าจะดีกว่านี้
สไลด์ถัดไปครับ แถมยังระบุนะในข้อ สองจุดสอง มีการสนับ
โทรศัพท์และค่าอินเตอร์เน็ตทุกสิ้นเดือน
เดือนละ สองพัน ได้ สองพัน ทำเหมือน สองล้าน
ไม่ได้ได้คนเดียวนะได้เป็นทีม
ฉบับที่สองและสามจะชัดกว่านี้
นี่คือการฝึกอบรมในเดือนเมษา หลายท่านผมประท้วงตัวเองเลย
เขาบอกว่าอาจจะเกิดก่อนที่ท่านนายกได้รับการโปรดเกล้าแต่งตั้ง
แต่สองและสามฉบับสองและสามชัดเจน
ฉบับสองและสามนี่นะครับเป็นหนังสือที่ลงวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน
ซึ่งเป็นวันที่ที่หลังจากวันที่ สิบ กรกฎาคม สองพันห้า
ซึ่งเป็นวันที่ที่คณะรัฐมนตรีชุดนี้ได้รับการโปรดเกล้าแต่งตั้ง
เปิดชุดที่สองเลยครับฉบับที่สอง
ความจริงมีเพียงหนึ่งเดียวกหศูนย์สี่แปดสองอีกเหมือนกัน
ลงวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน หกสอง
หนังสือนะฮะ ฉบับนี้นะฮะหน้าถัดไปเลยครับเอาไฮไลท์เลย
อ้างถึงการประชุมเมื่อวันที่ สี่ พฤศจิกายน สองพัน
โดยมีในหนังสือนี้อ้างว่าโดยมีพลโทพันธ์พิสิทธิ์ทัพวสุ
เป็นประธานการประชุมณห้องปฏิบัติการทพ.
น่าจะเป็นกองทัพภาคที่สองอาคารสปกทพสอง
และหนังสือฉบับนี้ยังอ้างอีกด้วยว่าเป็นข้อสั่งการของพลโทพันพิสิทธิ์ทัพวสุ
โดยให้หน่วยระดับกองพลและระดับกรม ตรวจสอบยืนยันผู้ปฏิบัติการข่าวสาร
ที่จัดตั้งไว้หน่วยละห้านาย โดยให้ส่งข้อมูลยืนยันทุกวันที่ห้าของเดือน
มีการสลับสับเปลี่ยนอย่างกับทีมฟุตบอล

ระบุชัดนะครับว่ามีการสนับสนุนค่าใช้จ่ายที่จำเป็น

ที่กองทัพบกจัดสรรให้
ย้ำกองทัพบกจัดสรรให้
จะได้เงินสนับสนุนค่าโทรศัพท์เดือนละสามร้อยบาท
สิ่งที่ผมยืนยันได้ครับว่าประชาชนอย่าไปเรียกคนเหล่านี้ว่า ห้าร้อย

ยังมีเงินรางวัลนะฮะและประกาศนียบัตร
ทำชั่วร้ายแบบนี้ยังมีประกาศนียบัตร
สำหรับเพจและผู้ปฏิบัติงานที่มีผู้ติดตามสูงสุดในสื่อโซเชียลในทุกเดือน
จะมีสองรางวัลแสดงว่ามีการจัดตั้งเพจอะไรบางอย่างนะครับ
มีสองรางวัลรางวัลละสามพัน
โดยใช้งบประมาณปฏิบัติการข่าวสารที่กองทัพบกจัดสรรให้อีกแล้ว
เอาจริงๆต้องเรียกว่าอย่าเรียกว่ากองทัพบกจัดสรรให้
เป็นงบประมาณที่ภาษีประชาชนจัดสรรให้น่าจะดีกว่า
และเอามาใช้ในพฤติกรรมแบบนี้
ยังครับท่านประธานฉบับที่สามเปิดอีกฮะ
เจ้าหน้าที่ฮะ สไลด์ฮะ สองสาม

เนื้อหาตรงกันนะครับ
ฉบับที่สามนะครับถ้าพร้อมเปิดเลยนะครับ
ฉบับที่สามก็เป็นฉบับที่ลงวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน
เช่นเดียวกันสไลด์พร้อมเปิดเลยนะครับ
เป็นสรุปผลการประชุมคณะทำงานการปฏิบัติการข่าวสาร
การประชาสัมพันธ์และปฏิบัติการด้านไซเบอร์
ททหารพพานสองครั้งที่หนึ่งประจำปีงบประมาณ
เนื้อหาในหนังสือนี้เหมือนกับฉบับที่สองครับ
แต่จุดแตกต่างมีจุดเดียวครับซึ่งผมต้องเรียกร้อง

นั่นก็คือมีการสนับสนุนค่าโทรศัพท์ให้เจ้าหน้าที่
ที่ปฏิบัติการข่าวสารเพียงละเพียงคนละหนึ่งร้อยบาท
คนละหน่วยยังมีเม้มนะฮะดังนั้นหน่วยนี้นะฮะ
ถ้าใครได้หนึ่งร้อยไปตามอีกสองร้อยจากผู้บังคับบัญชา

ว่าหลังเราเจอคนเหล่านี้ในไซเบอร์
ถามเลยครับว่าพี่เป็นพวกสามร้อยหรือพวกร้อยเดียว
แต่ยืนยันว่าพี่ไม่ใช่พวกห้าร้อยแน่นอน
งบประมาณในการปฏิบัติภารกิจก็ยังมาจากกองทัพบกจัดสรรให้
เหมือนเดิมผมก็ยืนยันว่าไม่ใช่งบกองทัพบก
แต่เป็นงบภาษีของประชาชนที่ให้เขาไปคุกคามประชาชน
การกระทำอย่างเป็นระบบแบบนี้
มีงบประมาณสนับสนุนแบบนี้
กองทัพกระทำเองโดยพละการไม่ได้หรอกครับ
เพราะต้องมีคำสั่งมีการสนับสนุนภารกิจ

ดังนั้นเนี่ยภารกิจคุกคามประชาชนผ่านสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆนี้
จึงเป็นการปฏิบัติตามคำสั่งโดยมิชอบโดยมีนายกรัฐมนตรี
และและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
พลเอกประยุทธ์จันโอชาเข้าไปเป็นมาลิงกินกองมาร้องกองแกงในงานนี้ด้วย
ผมยืนยันและผมอยากจะให้ mini heart กับท่านนายกจริงๆว่าท่านกล้าทำได้ยังไง
ก่อนที่ผมจะเล่า ให้ท่านประธานทราบถึงกระบวนการ ไอ โอ ที่คอยคุกคามประชาชนทั้งหมด
มี ไอ โอ กลับใจครับท่านประธาน
แล้วเขามาเล่าถึงความคับแค้น ที่เขาต้องมาทำหน้าที่แบบนี้
ทั้งที่ความฝันของเขามันไม่ใช่แบบนี้

ผมอยากให้ท่านประธานดูคลิปคลิปนี้ฮะ

เพื่อทำให้ประธานนะท่านประธานจะได้เข้าใจการทำงานของขบวนการ ไอ โอ ว่ามันเป็นอย่างไร
การรับมอบภารกิจการรายงานผลเป็นอย่างไร
ในรายละเอียดที่เป็นขั้นเป็นตอนผมจะเล่าให้ประธานฟังหลังจากดูคลิปคลิปนี้ครับท่านประธานดูเพลินนะผมยืนยัน

ตอนนี้ทำเกี่ยวกับอะไรบ้างคะที่เกี่ยวข้องกับข่าวสาร ไอ โอ เนี่ยค่ะ ก็จะมีการโพสต์ด่า หรือโพสต์ช่วยรัฐบาล หรือว่า
ก็เป็นการ report ที่มีการต่อต้านรัฐบาล ยกตัวอย่าง
ให้ฟังได้ได้ไหมคะเป็นเคสเคส ก็ จะมีบางเหตุการณ์นะครับที่ ไปด่ารัฐบาลจนเกิดประเด็นอะไรขึ้นมา

ว่าให้ ในการ report ให้ report ตัวนั้น
คนนี้ คนที่หลังบานคน
ที่ด่าแล้วเป็นประเด็น ที่ด่ารุนแรงเกินไปอะไรอย่างนี้ ทำมานานเท่าไหร่

อยากให้ลองเล่าให้ฟังหน่อยว่าในหนึ่งวันน่ะ เราต้องทำอะไรบ้างแล้วเราทำวันไหนบ้างทำบ่อยแค่ไหน

ทั้งหมดเลย ก็คือเริ่มตั้งแต่เช้าประมาณสิบโมง ถึงสิบโมงครึ่งจะ
การประชุมสรุปของ เมื่อวานว่าทำอะไรบ้าง ทำอันไหน มีอะไรให้ทำ พอเสร็จแล้วประมาณช่วงเที่ยง
แต่เป็นภารกิจของวันนั้น ว่าให้ทำอะไรคอมเมนต์ในทางการคอม ท่านประธาน ครับ

พรรคที่มีคนเลือกแปดล้านกว่าคนนะครับ

มันไม่เชื่อมโยงกับประเด็นที่เราอภิปราย

แล้วก็เป็นการเอาภาพคลิปมาซึ่งไม่มีความชัดเจนอะไรเลย

ผมว่าเสียเวลาของพวกเรานะครับอยากให้ท่าน เข้าสู่ประเด็นนะครับ มี

มีการกล่าวหานายกรัฐมนตรี
ในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม

ผู้อภิปรายได้กล่าวหาว่านายกรัฐมนตรีรู้เห็น
เพราะฉะนั้น คนที่จะตอบ ชี้แจงว่าเรื่องเหล่านี้จริง
หรือเท็จนายกรู้เห็นหรือไม่คือนายกรัฐมนตรี
ทนฟังสักนิดนะครับแล้วก็ต่อไปก็จะเป็น
ให้ท่านรัฐมนตรีได้ตอบหลังจากนั้นครับผมครับ

ประชุมผ่าน Zoom conference คือประชุมแบบ วี ซี ซี ก็คือแต่ละหน่วย มันประมาณสามสิบ สามสิบหน่วยได้ครับสามสามสิบหน่วย ในการประชุม
แต่ละวันก็จะแบ่งเป็นระดับกรมระดับมณฑลทหารบก ประมาณนี้ครับ ใครเป็นคนดูแล
เรื่องการประชุมเนี่ยค่ะ คือประชุมจากส่วนกลางไปเลยเหรอคะ ครับประชุมจากส่วนกลาง

ผมเข้าใจว่าไม่อยากให้ดูคลิปให้จบนะครับ

มีปฏิสัมพันธ์กับประชาชนที่อยู่ทางบ้าน

จะต้องไม่เชื่อกันนะครับ

ยังไม่มีใครพูดว่าเชื่อหรือไม่เชื่อครับ

ผมเรียนนำผมเรียนท่านประธานผ่านไปยังประชาชนนะครับ

เราสามารถที่จะไปทลาย
ได้พร้อมกันณบัตรนี้ฮะ
ผมเปิดสไลด์เลยฮะ

ผมเพิ่งเช็คยังไหวตัวไม่ทัน
เข้าไปเลยฮะประชาชน

ทั้งฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลผมคิดว่ามันไม่แฟร์
กับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ยิงได้เลย
วิโรจน์ฮะ พูดกับประธานสภาครับ ครับ ครับ ต่อครับท่านประธาน ท่านประธานครับ ครับ
ท่านประธานครับ ผมขอค้างตรงนี้ไว้สักนิดหนึ่งฮะเผื่อยิงกันไม่ทันนะครับนะฮะ โอเคครับผ่านครับ
ครับท่านประธาน ถ้าเข้าไปปุ๊บนะครับท่านประธานจะพบกับสองกรุ๊ปไลน์นี้ ครับ
ท่านประธานจำทอทหารพอพาพอสำเภาหมายเลขสองให้ดีนะฮะ นะฮะ
นี่เป็นครั้งแรกที่ผมบอกนะว่าให้ประชาชนสามารถตรวจสอบรัฐบาลร่วมกับการอภิปรายไม่ไว้วางใจ

และผม หลักฐานมันชัดขนาดนี้ประชาชนร่วมกันจับกันพร้อมกันขนาดนี้
ท่านประธานครับ ผมขออนุญาตส่งสัญญาณถึงเจ้าหน้าที่ ไอ โอ ทุกคนณวินาทีนี้ว่า
จงวางเมาส์วางสมาร์ทโฟนและยอมจำนนได้แล้ว
ประชาชนและสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรได้ล้อมท่านเอาไว้หมดแล้ว
ผมขอยืนยันตรงนี้ครับว่าการคุกคามประชาชน การยุยงปลุกปั่นประชาชนให้เกิดความแตกแยก
เพื่อความมั่นคงในการสืบทอดอำนาจของรัฐบาลคสช ไม่ใช่หน้าที่ของกองทัพ
ไม่ใช่หน้าที่ของทหาร หน้าที่กองทัพคือการทำรงไว้ซึ่งการรู้รักสามัคคีของคนในชาติ
และความสามัคคีของคนในชาติต่างหากที่เป็นความมั่นคงของชาติและเป็นอธิปไตยของชาติ
ท่านประธานที่เคารพครับ ท่านประธานสังเกตเห็นตัวหนังสือทอทหารพอสำเภาและสองใช่ไหมครับ
ซึ่งก็คือกองทัพภาคที่สองนั่นเอง และค่ายสุรธรรมพิทักษ์ที่จังหวัดนครราชสีมาก็อยู่ในสังกัดนี้
ผมตั้งคำถามว่าเรื่องสำคัญอย่างคลังอาวุธไม่ทำมาทำเรื่องแบบนี้
ผมไม่นึกถ้าผมไม่นึกย้อนถึงคำสัมภาษณ์ของพลเอกอภิรัชต์คงจะไม่ได้ครับเมื่อวันที่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์นะ ท่านเปิด

สิ่งที่ท่านให้สัมภาษณ์นั้นไม่จริง
ท่านบอกว่ากองทัพบกสู้ไม่ไหวทหารทำแฮชแท็กไม่เก่ง
ไม่รู้ต้องตั้งอะไรให้คนไปติดตามโฆษณาชวนเชื่อก็ไม่เป็น
ก็อาจเป็นจุดอ่อนของกองทัพ ซึ่งต่อไปจะตั้งหน่วยรับมือกับโซเชียล

ผมตั้งคำถามผ่านท่านประธานว่าไปยังนายกรัฐมนตรีว่า
ท่านนายกสั่งการให้ตั้งมานานแล้วไม่ใช่เหรอครับ

และเป็นเรื่องที่ตลกร้ายอีกเรื่องหนึ่งนะในสัปดาห์อีก
ในอีกสัปดาห์ผ่านมาในวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์
มีการหาลือระหว่างสำนักงานตำรวจแห่งชาติ และผู้บัญชาการเหล่าทัพ คุณ
เท็จเรื่องครับท่านประธาน ครับ ถ้าเป็นรูปบุคคลภายนอกที่ไม่เกี่ยวกับประเด็นที่เราอภิปรายกรุณาอย่าเอายาวออกมาครับ สุดท้ายฮะจะจะจะนี่จะไปยึดทรัพย์ประชาชนอย่างไรท่านประธานฮะ
อย่างนั้นผมไม่เอารูปก็ได้ผมพูด
ท่านประธานฮะในวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้า

มีการประชุมระหว่างสำนักงานตำรวจแห่งชาติ

เพื่อเฝ้าระวังการกระทำความผิด
สื่อสังคมออนไลน์หรือสื่อโซเชียลเรานี่แหละฮะ
เพื่อบังคับใช้กฎหมายอย่างต่อเนื่องจริงจังตลอดจน
ใช้มาตรการตรวจยึดทรัพย์
วันนี้ทั้งสภาคงรู้แล้วใช่ไหมครับว่า

ก็ต้องไปยึดทรัพย์จากหัวหน้าไอโอ
นั่นก็คือนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ผมไพบูลย์นิติตะวัน สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคพลังประชารัฐ
ท่านประธานครับผมขออนุญาตประท้วง ตามข้อที่หกสิบ
คือผู้อภิปรายในขณะนี้ กำลังอภิปราย เป็นการใส่ร้าย
ท่านนายกรัฐมนตรี เพราะเรื่องที่อภิปรายนั้น
ตอนที่ปูพื้นมาประเด็นท่านประธานก็ได้วินิจฉัยไปแล้วว่า
ไม่เกี่ยวข้องกับการอภิปรายในญัตติไม่ไว้วางใจ
แต่ท่านผู้อภิปรายก็ยังพยายามอภิปรายไปในลักษณะที่ใส่ร้าย
ว่าท่านนายกนั้นเป็นผู้บงการอะไรทั้งหลายในเรื่องที่ท่านเอามาเสนอทั้งสิ้น
ซึ่งมันไม่เกี่ยวอะไรเลยครับผมเลยขออนุญาต
ที่อยากจะให้ท่านประธานกรุณาวินิจฉัย เพื่อที่จะให้ผู้อภิปรายได้ยุติ
ในการที่จะพูดใส่ร้ายท่านนายกรัฐมนตรี
ครับ ผมเรียนอย่างนี้นะครับ
เนื่องจากมีการ ยื่นญัตติไม่ไว้วางใจนายกรัฐมนตรี
ในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม และมีการนำเรื่องนี้ขึ้นมากล่าวหา
แล้วก็แสดง อย่างที่เราได้เห็นอยู่ ภาพข้อความเอกสาร
ซึ่งก็เป็นการกล่าวหาโดยเอาหลักฐานมาแสดงเชื่อได้หรือไม่เป็นเรื่องหนึ่ง
แต่คุณนิโรธจะไปบอกว่าทั้งหมดเนี่ย นายกรัฐมนตรีเป็นคนเป็นตัวการทั้งหมด
อันนี้เป็นการกล่าวหานะครับ ไม่ใช่เป็นการเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจธรรมดา
แต่ว่าเป็นการกล่าวหาโดยตรง แท้จะจริงหรือไม่เนี่ยไม่มีโอกาสจะรู้
เพราะฉะนั้นสิ่งนี้ไม่ควรพูดครับ เอาวัดแต่หลักฐานว่า
อันนี้อยู่ในความรับผิดชอบของกรมนนายกรรมตรีเป็นกรมน
ถ้าอย่างนั้นจะได้ครับแต่ว่าถ้าจะจงว่าทั้งหมดเนี่ย
นายกรัฐมนตรีเป็นตัวการอยู่เบื้องหลัง ไอ้อย่างนี้เป็นการใส่ร้ายนะครับ
ครับ ครับผมจะเคารพท่านประธานครับ
เรื่อยมาครับ เมื่อวันสองวันมานี้นะครับ
นิสิตนักศึกษาเขาพยายามที่จะนัดหมายกันนะครับ
เพื่อรวมพลังกันเพื่อแสดงออกถึงความรู้สึก
ถึงความอายุติธรรม ขอภาพครับ
เข้าไปด้อยค่าเข้าไปเหยียดหยาม
เข้าไปโจมตีนิสิตนักศึกษาเหล่านี้
โจมตีไปคุกคามตามเพจต่างๆของนิสิตนักศึกษาเหล่านี้
ซึ่งเขาใช้สิทธิ์และเสรีภาพของเขาในการแสดงออกถึงความอายุติธรรมที่เขารู้สึก
ปรากฏว่าวันต่อมาท่านนายกรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์

นิสิตนักศึกษาหลายท่าน บางทีก็ไปอันตรายกับอนาคตของตัวเอง
เขาไม่ได้ทำเขาไม่รู้สึกว่าเขารู้สึกว่าตอนนี้อนาคตเขาอันตรายแล้ว
เขารู้สึกว่าถ้าเขาไม่ทำอะไรวันนี้เนี่ยอนาคตข้างหน้าเขาจะอันตรายแล้ว
และถ้าท่านเอาอนาคตไปขู่เขา ผมก็มีหน้าที่ต้องปกป้องอนาคตของเขาเช่นกัน
ผมเลือกที่จะอยู่กับอนาคตไม่เลือกอยู่กับอดีต
นิสิตนักศึกษาเหล่านี้คืออนาคตของชาติ ผมต้องปกป้องอนาคตของชาติ
ไม่ใช่ไปข่มขู่ว่าเขาไม่มีอนาคต เขาคืออนาคตของประเทศนี้ครับ

อันนี้ไปบอกว่านายกข่มขู่นี่ก็ต้องดูข้อความนะครับ ครับ
อันนี้อันนี้ท่านวิโรจน์กรุณานะครับ
เพราะว่าถ้อยคำที่ผมดูตะกี้นี้ก็ไม่ใช่ลักษณะข่มขู่อ้างกฎหมาย นะครับ ครับ
ภารกิจที่ปล้นเงินรัฐระดับโลกครับที่ฝ่ายสอบสวนอเมริกา สวิตเซอร์แลนด์สิงคโปร์และลักเซมเบิร์กเนี่ยร่วมกันสอบสวนนะครับ
ซึ่งทางเพื่อนของผมเนี่ยนะครับได้อภิปรายนอกสภาไป นะครับ
มีประเด็นสำคัญอยู่สองประเด็นขอสไลด์ครับ
สไลด์ครับ มีประเด็นสำคัญอยู่สองประเด็นครับ
โจโลซึ่งเป็นผู้ต้องหาในคดีนี้เนี่ยนะครับ ได้ออกจากประเทศไทยไปก่อนที่จะมีหมายแดงจากอินเตอร์โพลหรือตำรวจสากลออกมา
โดยพูดถึงหมายแดงเฉพาะปี สองพันสิบแปด แต่ข้อเท็จจริงเนี่ยสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองก็ยอมรับแล้วว่า
มีหมายแดงอยู่สองหมาย คือหมายแรกออกโดยสิงคโปร์ในปี สองพันสิบ
และหมายจากมาเลเซียในปี สองพัน
ทั้งที่ตำรวจก็มีข้อมูลว่านายพอพานเนี่ยนะครับซึ่งนายพอพานเนี่ย
ก็ยืนยันนะครับมีเนื้อหาว่า มีมีส่วนเกี่ยวข้องในการช่วยเหลือนายโจโล
และตำรวจก็มีข้อมูลอยู่แล้วว่านายพอพานเนี่ยมีมีการช่วยเหลือ
ให้การช่วยเหลือนายโจโลอยู่ทำไมรัฐบาลถึงไม่สอบสวนเรื่องนี้
หมายแดงมีสองฉบับต้องอธิบาย
เมื่อกี้ท่านฟังคลิปไปแล้วบ้าง ว่าจะมีการมอบหมายงาน ให้ทำทุกวัน
วันหนึ่งนะครับจะมีประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ภารกิจ สรุปว่า ยี่สิบ ภารกิจเศษครับท่านประธาน
มีกลุ่มไลน์ที่ใช้ปฏิบัติการนี้อยู่สามกลุ่ม
กลุ่มแรกเป็นกลุ่มผู้บังคับบัญชาคอยรับรายงาน
กลุ่มสองกลุ่มสามจะเป็นกลุ่มปฏิบัติงาน
กลุ่มสองจะเป็นกลุ่มไลน์ที่คอยส่งมอบภารกิจมอบหมายภารกิจประจำวัน และกลุ่มที่สามจะเป็นกลุ่มไลน์ที่ใช้รายงานผลการปฏิบัติงาน
และตัวชี้วัดต่างๆกลับมาในช่วงเย็น
ท่านประธานครับเมื่อกี้ที่ท่านประธานเห็นหน้าจอในคลิปเนี่ย

เอามาแปะให้ท่านประธานดูให้ชัด

และผมยืนยันครับหลายบัญชีก็ไปละเมิดประชาชนเอารูปประชาชนมาใช้ซะด้วย
ท่านประธานครับ ผมขอเปิด รายละเอียดในกรุ๊ปไลน์กรุ๊ปที่สองเลยครับท่านประธาน

ในนี้นะฮะถ้าในรายละเอียดครับท่านประธาน
ยืนยันครับว่ามีการออกคำสั่งให้คุกคามพรรคอนาคตใหม่
พยายามที่จะใช้กระบวนการ ไอ โอ นะครับ
เพื่อคัดค้านการแก้ไขพระราชบัญญัติยกเลิกการบังคับเกณฑ์ทหาร
วิโรจน์ครับสำหรับประเด็นเรื่องสถาบันนี้เอาออกไปครับ

ครับท่านประธาน มีคำสั่งเยอะมากฮะ

และใส่ร้ายป้ายสีในเรื่องที่ท่านประธานก็ได้กล่าวมาแล้ว

ใช้เรื่องแบบนี้ฮะมาใส่ร้ายและสร้างความเกลียดชังในหมู่ประชาชน

เปิดสไลด์หน้าถัดไปครับท่านประธาน
เรามาดูกันครับว่า ยี่สิบ ภารกิจของเขาเนี่ยนะครับ

เขาบอกว่าให้หน่วยทำวนไปทุกหนึ่งชั่วโมงตามตารางเวลาที่กำหนด
สามารถเพิ่มเพจที่จะติดตามได้เลย
ให้ติดให้ทีมปฏิบัติการดังนี้
กดไลค์กด love โพสต์ข่าวหรือคอนเทนต์ที่เกี่ยวข้องเป็นบวกกับเรา
กดเศร้ากดโกรธโพสต์เพื่อด้อยค่าฝั่งเห็นต่าง
คอมเมนต์สนับสนุนโพสต์ที่เป็นบวกกับฝั่งเรา
และด้อยค่าฝั่งเห็นต่างโดยใช้ข้อเท็จจริง
เดี๋ยวดูนะว่าข้อเท็จจริงที่เขาเอาเอาเอาไปด้อยค่าเขาเป็นไงเดี๋ยวผมมีแสดง
กรณีมีการไลฟ์คิดอะไรไม่ออก
บอกละเอียดนะฮะคิดอะไรไม่ออกให้ทำไงฮะ
ให้กดไลค์กดเลิฟช่วงคนหรือพรรคที่เราสนับสนุนพูด
ทหารต้องเป็นกลางครับ ไม่ใช่ไปสนับสนุนคนหรือพรรคตามเอกสารอย่างนี้
ให้กดโกรธกดเศร้าให้คนหรือพรรคที่เราต้องการด้อยค่า
คำสั่งนี้นะครับมีทั้งหมด ยี่สิบ ภารกิจครับท่านประธาน
ให้ทำวนไปทุกหนึ่งชั่วโมง ผมไปดูมาทั้ง ยี่สิบ ภารกิจครับท่านประธาน
มีชุดข้อมูลที่เขาระบุว่าเป็นลบกับรัฐบาลทั้งสิ้น สิบสอง ภารกิจ
และ ให้เข้าไปอวยข้อมูล หรือเพจที่เป็นบวกกับรัฐบาลอีกแปดภารกิจ
ผมยังดีใจนะฮะที่เป็นลบสิบสองเป็นบวกแปด
แสดงว่าตัวคนทำก็ยังรู้นะฮะ
ผมขอปิดข้อมูลส่วนบุคคลบางส่วน และผมก็จะเอาภารกิจทั้ง ยี่สิบ ภารกิจมาให้ท่านประธานดูอ่านแบบเร็วๆครับ
สไลด์ถัดไปครับ มาดูครับว่า ยี่สิบ ภารกิจมีอะไรบ้างครับ
ชุดที่สองที่เป็นลบกับรัฐบาลมีคุณวัฒนาเมืองสุขด้วย
ต่อไปครับ ชุดที่สาม มีการคุกคามนัก นักวิชาการอย่างอาจารย์ชาญวิทย์เกษตรศิริ
เครือข่ายนักวิชาการเพื่อสิทธิพลเมือง กิจกรรมเสวนาประชาธิปไตยสอง ไอลอ
ซึ่งเป็นเว็บไซต์ที่ให้ความรู้และผลักดันเรื่องกฎหมาย
และอาจารย์เอกชัยชัยนุวัฒน์ ชุดที่สี่ที่ยังเป็นลบกับรัฐบาลอยู่
ก็มีทบทวนขบวนการเคลื่อนไหวทางสังคมในประเทศไทย
เค ยู ไม่ลืมก็ของมหาวิทยาลัยเกษตร อาจารย์โกวิทวงศ์สุรวัฒน์
คุณจรวินยู หม่อมหลวงณัฐกรเทวกุล
คุณเอกชัยหงกังวาน โชคชัยไพบูลย์รัชตะ
คุณโบนัฐถามหัฒนา คนเหล่านี้เป็นประชาชนทั้งสิ้นครับท่านประธาน
พอสมควรนะครับ ไม่ไม่ต้องไปอ่านชื่อหมดนะพอสมควรแล้วครับ
ถ้าไม่อ่านทั้ง ภารกิจจะไม่เห็นฮะว่าภาพรวมเข้าไปคุกคามใครบ้าง
พยายามลงอย่าไปลงรายชื่อบุคคลอะไรที่ไม่จำเป็นนะครับ ครับ

ท่านประธานครับผมขอสไลด์ในชุดที่เขาให้อวยรัฐบาลก็แล้วกันนะครับ

มาดูชุดที่เป็นบวกกับรัฐบาลบ้างครับ

จริงๆนะท่านประธานนะชุดที่เป็นบวกกับรัฐบาลนะ
ดูนะ ไม่ไม่

งั้นผมขออ่านเบื้องต้นแล้วกันครับท่านประธาน ครับ
เดินลุงตู่เดินตามลุงตู่หมาไม่กัด

ประยุทธ์จันโอชาลุงตู่ตูน

นายกรัฐมนตรีเวลาเห็นคำอวยต่างๆเหล่านี้

ว่าสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่มีหน่วยงานจัดตั้งขึ้นทั้งสิ้น

อ่านผมก็แทบจะเวียนหัวเหมือนกันฮะ
ผมก็รับไม่ได้กับตัวเองเหมือนกันครับท่านประธาน
และไปคุกคามด้อยค่าแพร่มลทินให้กับบัญชีผู้ใช้ที่เป็นลบกับรัฐบาล

พอท่านประธานเบรกผมงี้นี่ก็ช้าหน่อยนะ

ปั่นแฮชแท็กที่ชื่อว่ารัฐบาลเตรียมพร้อมก็ประสบความสำเร็จดี
ก็ ไม่ต้องไม่ก็ไม่ต้องขอบคุณอะไรนะครับเป็นหน้าที่ที่ผมต้องช่วยกันครับ

ทวิตเตอร์ที่เป็นกลางหรือเป็นบวกกับฝั่งเราก็ให้กดติดตาม
อย่าง Twitter เหล่านี้นะครับผมขออ่านบางส่วนนะครับ

หลายสิ่งเหล่านี้หลายคนเหล่านี้เป็นประชาชน
หลายคนเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรก็ถูกคุกคาม
แต่เสียใจนะครับที่ไม่มีวิโรจน์ลักษณาอดิศรเลย

ถัดไปครับ อันนี้ชัดครับต้องต้องอ่านครับไม่อ่านไม่ได้ครับ

แม้ว่าประชาชนจะใช้นามแฝงอย่างหัวใจสีพาสเทลลิเบอร์ตี้
แม้แต่คุณธีรรัตน์สำเร็จวานิชก็โดนนะฮะ
คุณสารินีอาชวานันทกุลก็โดนนะ

ไม่อย่าไปจำเป็นไปเอ่ยชื่อบุคคลเลยฮะครับผม

แล้วเรามาดูที่ว่าด้อยค่าฝั่งตรงข้ามด้วยข้อเท็จจริง

เหนื่อยใจนะ เหนื่อยใจจริงๆ

นี่ฮะที่เขานี่เนี่ยที่ให้เขาไปด้อยค่าด้วยข้อเท็จจริงฮะ

นี่แหละฮะข้อเท็จจริงที่ให้ไปด้อยค่าฝั่งตรงข้าม
คุณมองประชาชนเป็นฝ่ายตรงข้ามได้ยังไงผมไม่เข้าใจ
ท่านประธานครับ

ผมนิติพลผิวเหมาะครับผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อ
ครับผมขอผมขออนุญาตประท้วงท่านประธาน ข้อเก้าอนุหนึ่งนะครับ
ท่านประธานต้องวางตัวเป็นกลางนะครับเพราะว่าดูจากพฤติการแล้ว
ผมเข้าใจว่าท่านพยายามท่านประธานพยายาม ควบคุมการประชุมให้มีความสงบเรียบร้อยนะครับ
แต่ท่านประธาน พยายามตัดบทผู้อภิปรายตลอดเวลานะครับ
สังเกตได้ว่าไมค์ของท่านประธานไม่เคยปิดไฟเลยนะครับท่านประธาน
กรุณาให้ความสะดวกกับผู้อภิปรายได้อภิปรายนะครับ
ความจริงหนึ่งเดียววันนี้ประชาชนติดตามอยู่ทั่วประเทศไทยนะครับ ครับ

ครับข้อประท้วงไม่ไม่มีเหตุผลอะไรนะครับ
เพราะประธานก็ทำหน้าที่เปิดโอกาสให้ทำที่เหมาะสมอยู่แล้วครับ
แต่ว่าเมื่อถึงเวลาที่ระบุชื่อบุคคลภายนอก

ประธานเท่ากับไม่รับผิดชอบในการดูแล
เพราะว่าเอกสารหรือสิ่งที่เสนอทั้งหมดนี้
ไม่ได้ผ่านความเห็นชอบของกรรมการที่ตรวจสอบเอกสารครับ
นะครับ ครับกราบเรียนท่านประธานที่เคารพกับผม
ชัยชนะเดชเดโช สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคประชาธิปัตย์จากนครศรีธรรมราชนะครับ ผมขอประท้วงในข้อ เจ็ดสิบเอ็ด ครับท่านประธาน
ผมคิดว่าเมื่อประธานวินิจฉัยแล้วถือเป็นอันเด็ดขาดนะครับ

เพราะว่าผมก็นั่งฟังอยู่ว่า
ท่านวิโรจน์นะครับท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติขออนุญาตที่เอ่ยนามครับ

เพราะผมรู้ว่าท่านเข้าใจดีในวิธีการที่ท่านอภิปรายมาเนี่ย
ท่านมีเนื้อหาดีและท่านเข้าใจวิธีการดี

สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนครราชสีมาพรรคเพื่อไทย
ผมขอประท้วงตามข้อ เจ็ดสิบเอ็ด และข้อ เก้า
ท่านประธานทำตัวไม่เป็นกลางนะครับ

ข้อมูลที่ผู้อภิปรายโดยสมาชิกพรรคอนาคตใหม่นี่
เป็นข้อมูลที่ มีความสำคัญ
และมีพี่น้องประชาชนสนใจเป็นจำนวนมาก
การอภิปรายไม่ไว้วางใจคือการกล่าวหานะครับท่านประธาน กล่าวหาว่า คณะรัฐมนตรีท่านที่
กล่าวหานั้นเป็นผู้กระทำความผิด
ตามเรื่องต่างๆที่กำหนดเอาไว้
เพราะฉะนั้นเมื่อสมาชิกอภิปรายเนี่ย

ถ้าผมดูการประชุมมาเนี่ย
ท่านประธานนี่พยายามจะตัด
เรื่องที่จะนำเสนอมาโดยตลอด

ตามข้อบังคับข้อที่เก้าครับขอบคุณนะ
ผมได้ยินคำนี้มาหลายครั้งจากคุณประเสริฐแล้วครับ
ผมได้เปิดโอกาสให้ผู้อภิปรายได้แสดง

แต่เมื่อถึงตอนที่เป็นชื่อบุคคล

เพราะผมคิดว่าเราไม่ปกป้องคนภายนอก

เรื่องทั้งหมดนี้จริงเท็จอย่างไรไม่มีใครรู้
แต่เมื่อเป็นการเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจ
ขอเปิดโอกาสให้ผู้อภิปรายได้อภิปราย

เพราะว่าเขาไม่มีสิทธิ์มาชี้แจงในนี้
เขาไม่มีสิทธิ์มาโต้ตอบอะไรในนี้
นี่คือเหตุผลที่ทำไป

ไม่ควรจะพูดถึงบุคคลภายนอกหรือกรณีสถาบัน
ผมก็ขอบคุณที่เมื่อพูดเรื่องนี้คุณวิโรจน์ก็ผ่านไปเลย

ครับท่านประธานครับ เชิญเชิญต่อครับ

ผมขอประท้วงผู้ที่ประท้วงลุกขึ้นอภิปรายเมื่อกี้ครับ
ในข้อ หกสิบเก้า ครับ ท่านได้กล่าวหา
ว่าประธานวางตัวไม่เป็นกลางครับ
ผมคิดว่าประธานได้ทำหน้าที่ที่ถูกต้องแล้ว
และได้เปิดโอกาสให้กับผู้อภิปรายพอสมควร
ผมขอให้พูดไปเมื่อกี้ผู้ที่ลุกขึ้นประท้วงเมื่อกี้ถอนคำพูดที่ประธานไม่เป็นกลางครับ
คุณวิโรจน์ไม่ต้องถอนเออเดชเดโชไม่ต้องถอนนะครับ
เพราะว่าถ้าไม่ถูกใจเขาก็ต้องพูดอย่างนี้มันไม่มีคำอื่นที่เขาพูดได้เขาต้องพูดแค่นี้ครับ

ท่านประธานครับผมขอชี้แจงนิดหนึ่งกันสักครู่ครับคือการพาดพิงบุคคลที่สามหรือบุคคลภายนอกเนี่ย
ถ้าเขาเสียหายเนี่ย ผมเข้าใจได้ครับ แต่คนเหล่านี้ที่ผมพูดถึงเขาถูกคุกคาม
และที่ผมต้องพูดก็เพื่อให้สภาผู้แทนราษฎรแห่งนี้ปกป้องเขาเหล่านั้นครับท่านประธาน
แต่ว่าถ้าไม่จำเป็นกรุณาอย่านะครับ อย่าไปบุคคลภายนอกไม่ว่าในรูปแบบใดก็ตามนะครับ
ต้องหลีกเลี่ยง แต่ผมยืนยันนะท่านประธานงั้นผมต่อเลยครับ ต่อไปครับ
เป้าหมายของ ไอ โอ เหล่านี้ตามที่ผมนำเรียนเนี่ยนะครับ
หลายคนเป็นประชาชนที่ผมได้เอ่ยชื่อไว้แล้ว หลายคนเป็นนักวิชาการ
หลายคนเป็นคนธรรมดานี่แหละครับ แต่โพสต์ข้อความที่มีหลักการ
และมีผู้ติดตามมากเสียหน่อย ไอ โอ ก็เข้าไปคุกคามด้อยค่าแพร่มลทิน
โจมตีด้วยถ้อยคำหยาบคายใช้ถ้อยคำเกลียดชัง
เพื่อยุโยงปลุกปั่นให้เกิดความแตกแยกสามัคคี
แถมยังมีการล็อกเป้าสื่อด้วยนะครับท่านประธาน
ท่านประธานครับ เมื่อสักครู่ที่ผมเล่า
ที่เป็นการรายงานผลการปฏิบัติการหลังจากได้ประพฤติ
การคุกคามประชาชนหรือไปอวยรัฐบาลเรียบร้อยแล้ว
จะมีบัญชีผู้ใช้ปลอมอยู่สองบัญชี
ดังนั้นการรายงานภารกิจของเขาจะเป็นคู่ๆครับ
ท่านประธานครับสไลด์เลยครับ
จากนั้นผมก็ไปดูดไฟล์เหล่านี้แล้วมากลางให้ ท่านประธานดูฮะ
ว่าแบบฟอร์มที่เขาใช้เป็นยังไงครับท่านประธาน
เขาจะรายงานก่อนวันก่อนเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาของทุกวันครับ
เขาก็จะรายงานผลการปฏิบัติงานตัวชี้วัด
มีการสรุปรายงานตัวชี้วัดของหลายๆหน่วย ในสังกัดด้วย
ท่านประธานครับในสไลด์หน้าถัดไปเลยครับ
ผมขอคัดเอาบางส่วนครับ
นี่ฮะ ประชาชนสงสัยครับว่า
จะมีการยกเลิกการเครื่องตรวจวัดอุณหภูมิที่สนามบินหรือเปล่า
ปรากฏว่าก็ไปโพสต์ด่าประชาชน กูว่าเพจคุณม่วนมากนะ
ตามที่ชี้แจงสิเพจต้องการอะไรเป็นต้นฮะผ่านฮะ

อย่างกรณีการจัดงานของอดีตพรรคอนาคตใหม่ครับก็อยู่เนี่ย จุด
จุดเกียรติพรรคนี้จุดๆหาย
กิจกรรมปลุกระดมบ่อยนะพรรคนี้ผ่านเร็วฮะ
ภารกิจต่อไปฮะ อาจารย์ปิยบุตรครับอยู่ดีมาโพสต์แชร์เลยฮะ
งานถนัดของพวกจุดๆงานถนัดเห็นไหมเขาจะโพสต์คู่กันนะฮะ

ครับคุณวิโรจน์ดูความเหมาะสมนะครับ
ดูความเหมาะสมไม่ต้องทุกไม่ต้องทุกอันนะครับ

อย่างประชาชนก็โดนสไลด์ถัดไปครับผมไปเร็วๆครับ
อย่างคุณโบนัฐาก็โดนนี่ฮะตรงนี้ต้องสำคัญฮะ
ประชาชนตั้งคำถามโดยสุจริตเลยครับว่า
เอ๊ะเขาจำได้ว่าตอนนั้นไข้หวัดนกนะสึนามินะ
หรือการยึดสถานทูตไทยเนี่ยนะครับที่เกิดขึ้นเนี่ย
เขาจำได้ว่ารัฐบาลเคยตั้งวอลลุ่มเอาไว้
เขาก็ถามฮะปรากฏว่าก็ถูก
แชร์แล้วด้อยค่าไปฮะ

เหรอพยายามเอาผิดให้รัฐบาลเอาผิดให้รัฐบาลจังนะ
และเปรียบเทียบประชาชนเป็นสุนัขอีก
ผ่านฮะ
อันนี้ก็โดนด่าอีกแล้วเหมือนเดิมผ่านครับไปเร็วๆครับเดี๋ยวท่านประธานจะว่า
มาดูที่ท่านโพสต์อวยท่านนายกดีกว่า
อันนี้แปลงร่างเป็นสองเพศด้วยนะครับท่านประธานรายงานคู่กัน
อันแรกนะฮะมาโพสต์นะฮะ จากเพจ เดินตามลุงตู่หมาไม่กัด
มาโพสต์ปัญหาของประเทศมีมากมายหลายด้าน
ใช่เป็นหน้าที่ของรัฐบาลแต่ทุกคนทุกฝ่ายต้องช่วยกัน
เข้าใจและเป็นกำลังใจให้ครับ
แต่อีกแต่อีกร่างอวตารหนึ่งฮะ สู้ๆค่ะลุง โอ้โหสุดยอดจริงๆนะฮะ

สุดท้ายท่านประธานอันนี้ท่านประธานต้องสนใจแน่ๆ
แม้แต่ บุคคลภายนอกท่านนิพิษนะ
ของพรรคประชาธิปัตย์ก็ไม่รอดนะก็โดนนะ
ซึ่งเรื่องนี้ผมก็ต้องวิงวอนให้พรรคประชาธิปัตย์ทบทวนด้วยเหมือนกันนะว่า
ท่านอยากจะเจอแบบนี้เหรอฮะ ผม
ผมคิดว่าท่านวิโรธพยายามไป พยายาม หลีกเลี่ยงบุคคลภายนอกนะครับ

คือต้องปกป้อง ไม่ไม่ใช่เอามาซ้ำเติมเขานะครับ

พิปรายไม่ไว้วางใจรัฐมนตรีกลาโหม จาก นั้นนะครับผมกำลังอธิผมกำลังอธิบายว่ากรุ๊ปไลน์กรุ๊ปสองกรุ๊ปสามที่เขาคุกคามประชาชนเนี่ยเขาทำยังไงท่าน ผมเข้าใจนะฮะ
และผมก็เปิดโอกาสให้ครบถ้วนสมบูรณ์
จนกระทั่งไปถึงระบุบุคคลเหล่านี้เนี่ยมันเหมือนเอาข้อความที่เขาว่าโดนว่าเนี่ยมาเปิดเผย
ครับ คราวนี้ฮะท่านประธานผมจบในส่วนของที่เกี่ยวพันกับบุคคลคนอื่นแล้ว
ท่านประธานครับ คราวนี้นะครับแต่ละหน่วยเนี่ยนะครับท่านประธานครับ
ผมขอสไลด์ครับ นี่ฮะมีการรายงานด้วยครับว่า
ภารกิจภารกิจที่หนึ่งให้ทำวนไปทุกหนึ่งชั่วโมงเนี่ยนะครับ
ถึงภารกิจที่ ยี่สิบสอง เขารายงานครับว่ามีคอมเมนต์
แต่ละภารกิจ ยี่สิบ คอมเมนต์จำนวนแชร์ก็ ยี่สิบ แชร์
ทำวนทุกหนึ่งชั่วโมงแต่ละหน่วยก็จะรายงานผ่านแบบฟอร์มนี้
สไลด์ถัดไปครับ คราวนี้ในหนึ่งสถานีจะมีหลายหน่วยฮะ
แต่ละสถานีนี่ก็เอาหลายๆหน่วยเนี่ยนะครับมารวมกันฮะ
อย่างในกรณีนี้เป็นรายงานตั้งแต่ตีสองของวันที่ยี่สิบหก
ถึงเวลาเที่ยงของวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีคอมเมนต์อย่าตกใจนะฮะ
รวมกันของ สิบสี่ หน่วยย่อย หนึ่งหมื่นแปดร้อยสอง คอมเมนต์
มีการแชร์ข้อความไปทั้งสิ้น เก้าพันเจ็ดร้อยสามสิบแปด ครั้ง
ท่านประธานที่เคารพครับ นี่คือหน่วยหน่วยเดียว
เมื่อกี้ในคลิปบอกว่าอะไรฮะมี สามสิบถึงสี่สิบ หน่วย
เดี๋ยวผมจะคูณให้ท่านประธานดู ท่านประธานครับ
แต่ละสถานีจะมีหน่วยย่อยๆคอยปฏิบัติการมีเจ้าหน้าที่เฉลี่ย
สถานีละ ยี่สิบห้าถึงสี่สิบ คน นั่นหมายความว่ามีบุคลากร
ทำลายความรู้รักสามัคคีของคนในชาติมากกว่า หนึ่งพัน คน
และ หนึ่งพัน คนนี้ ท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
จะปฏิเสธความรับผิดชอบไม่ได้เพราะอยู่ภายใต้ความรับผิดชอบของท่าน
ใช้งบประมาณที่ท่านมีส่วนในการจัดสรรให้ และในแต่ละวันนะฮะ
เมื่อกี้หน่วยหนึ่งนะ สถานีหนึ่งเนี่ย ตีกลมๆครับท่านประธาน
มีคอมเมนต์ที่ไปด้อยค่าคุกคามประชาชนประมาณหมื่นคอมเมนต์
แชร์ข้อความคุกคามประชาชนแบ่งแยกยุยงปลุกปั่น
ทำลายความสามัคคีของคนในชาติประมาณหมื่นครั้ง
ถ้า สี่สิบ สถานีหมายความว่ายังไงครับ
นั่นเท่ากับว่ารัฐบาลนี้ภายใต้การนำของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ใช้งบประมาณที่มาจากภาษีประชาชน ออกไปคุกคามประชาชนในแต่ละวัน
ถึง สี่แสนข้อความ ออกไปด่าทอประชาชน ยุยงปลุกปั่น
ทำลายความรู้รักสามัคคีของคนในชาติถึงสี่แสนครั้ง

กับผมสุประชัยใจสมุทรสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคภูมิใจไทย
ผมจะขออนุญาตประท้วงผู้อภิปราย ว่าท่านกำลัง อภิปรายโดยฟุ่มเฟือย วนเวียนซ้ำซาก
และเรื่องสำคัญที่สุดก็คือเรื่องของการใส่ร้าย
ผมขออนุญาตที่จะอธิบายให้ท่านประธานได้เข้าใจนิดหนึ่ง
ว่าหัวข้อที่ท่านกำลังอภิปรายเป็นเรื่องเดียวที่ผมประสบในวันนี้
ผมถูก เพจหนึ่งชื่อเพจพระเจ้า
ได้ใส่ร้ายป้ายสีผมกล่าวหาผมวันนี้ผมได้แถลงข่าว
แล้วก็ขอให้มีการลง ขอโทษผม
แต่ปรากฏว่ากลับมีแสดงปฏิกิริยาซึ่งไม่ไม่ไม่ดี
เป็นเพจในลักษณะเดียวที่ท่านกำลังอภิปรายนี่แหละครับ
แต่ประเด็นก็คือเพจพระเจ้าเนี่ย ได้มีถ้อยคำที่ผมพบด้วยความตกใจ
พระเจ้าเลยส่งเรื่องให้สสจัดการ เตรียมตัวดูผลงานพระเจ้า
พระเจ้านี่คือชื่อเพจนะครับในอภิปรายไม่ไว้วางใจได้เลยลูก
พร้อมกับเซอร์ไพรส์เล็กๆน้อยๆแล้วก็มีเสียงแบบหัวเราะฮี่
ผมได้ความว่า เพจนี้คือเพจพระเจ้ากับท่านผู้อภิปราย
น่าจะร่วมกัน ทำงานร่วมกัน และถ้าเป็นเช่นนั้น

เพราะเพจนี้มีถ้าท่านถ้าท่านประธานได้ไปดูเนี่ย
เป็นการใส่ร้ายป้ายสีแล้วก็ชื่นชม พรรคการเมืองบางพรรคที่ถูกยุบไปแล้วครับ
เพราะฉะนั้นผมเลยรู้สึกอัดอั้นฟังท่านมาตั้งนานดูเหมือนว่าดี

ครับผมก็เรียนท่านประธานว่าถ้าท่านอยากจะยุติเสียในการจะอภิปราย

เพราะผมดูว่าท่านกล่าวหาว่าเขาไม่สุจริตท่านเองก็มาด้วยมือที่ไม่สะอาดเหมือนกัน

พอครับ ขอเรียนอย่างนี้นะครับ
คือข้อเท็จจริงจะเป็นอย่างไรเนี่ย มันก็เป็นเรื่องที่ เราต้องให้โอกาสอีกฝ่ายหนึ่ง
ได้ชี้แจงต่อไปนะครับ แต่ว่าเมื่อเป็นการอภิปรายไม่ไว้วางใจ
ผู้อภิปรายก็มีสิทธิ์ที่อภิปราย ส่วนพฤติกรรมใครเป็นอย่างไรนั้น
เราไม่อาจไปก้าวล่วงได้ฮะ ผมเรียนว่าต้องให้สิทธิผู้อภิปรายอภิปราย
แล้วนายกรัฐมนตรีหรือคณะรัฐมนตรีก็จะเป็นผู้ชี้แจงนะครับ
ว่าอะไรทั้งหลายเป็นอย่างไร ก็ขอเรียน ที่ประชุมได้รับทราบ
ทนฟังสักนิดนะครับแล้วก็ถึงเวลาก็คงจะได้มีโอกาสได้ฟัง
อีกฝ่ายหนึ่งได้ชี้แจงว่าอะไรเป็นอะไร เพราะผู้ผู้อภิปรายนั้นได้กล่าวว่า
นายกรู้เรื่องนี้ให้เงินสนับสนุนเรื่องนี้ซึ่งเป็นข้อหาที่รุนแรงเลยนะครับ
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องรอฟังให้ฝ่ายรัฐบาลได้ชี้แจงต่อไป
แต่ว่าท่าน ท่านวิโรจน์กรุณากรุณานะครับ
ถึงเวลาที่ควรจะ ตรงประเด็นแล้วก็จะได้ไม่กลับไปกลับมานะครับ

ไม่จำเป็นต้องถึงร้อยสี่สิบชั่วโมงและสี่สิบนาที
ถ้าสมมติมันจบได้ก่อนก็จบได้
แต่ยินดีให้อภิปรายตามประเด็นที่ท่านกล่าวหาครับ

ท่านประธานครับผมคารมครับขออนุญาตประท้วง

ฝ่ายค้านครับ ด้วยความเคารพแล้วก็ท่านประธาน แล้วก็เห็นท่านประธานเหนื่อยล้า
แล้วก็ท่านก็จริงๆไม่อาจจะบางอาจจะกล่าวหาท่านว่าไม่เป็นกลางนะฮะ
แต่ผมต้อง ขอแสดงความคิดเห็นด้วยความเป็นห่วงว่า
ประท้วงท่านผู้ประท้วงที่ลุกขึ้นมาพี่สุภชัยขออนุญาตเอ่ยนามเนี่ย
นอกจากประท้วงผิดข้อบังคับแล้วยังอภิปรายแล้วยังใส่ร้ายคนที่ทำหน้าที่ยื่นญัตติ
เพื่ออภิปรายรัฐบาลซึ่งเป็นการกล่าวหา
คนที่ตอบไม่ใช่คุณสุภชัยขออนุญาตเอ่ยนาม ไม่ใช่คนตอบครับ
แล้วไม่ใช่ข้อเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ดเนี่ยถ้าไม่ใช่รัฐมนตรีไม่มีสิทธิ์มาอภิปราย
เพราะฉะนั้นคุณสุภชัยต้องต้องไปเป็นรัฐมนตรีเป็นนายกก่อนค่อยมาตอบครับ

ก็ถือว่า ถือว่าได้มีการอธิบายตัวต่อไปมานะครับ

เชิญ วิโรจน์ต่อนะครับเชิญต่อ ท่านประธาน

ครับขออนุญาตประท้วงท่านประธานข้อที่ข้อที่เก้าซ้ำอีกครั้งนะครับ
เพราะว่า ท่านประธานต้องวางตัวเป็นกลางจริงๆเมื่อสักครู่เนี่ยท่านประธานบอกให้ผู้ที่ลุกขึ้นมาประท้วง
ขออนุญาตเอ่ยนามคุณสสสุภชัยว่าให้อดทนฟังนะครับ
ซึ่งผมคิดว่าท่านอบรมท่านสสสุภชัยครับ
ผมคิดว่าท่านไม่ควรจะอบรม แล้วก็ท่านควรจะวินิจฉัยไปเลยนะครับ ขอบคุณครับ
ครับก็วินิจฉัยไปแล้วครับก็ก็จบไปแล้วเพราะว่าท่านคารมก็ได้อธิบายเรื่องนี้ไป แล้วนะครับ
ส่วนข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรนั้นก็เป็นอีกอย่างหนึ่งนะครับ
ผมเรียนว่าต้องดูแลข้อบังคับและพยายามไม่กระทบต่อบุคคลภายนอก
หรือว่าประเด็นที่ไม่เกี่ยวข้องให้เหลือน้อยที่สุดนะครับ
เพื่อเราจะได้ใช้เวลาเป็นประโยชน์ในการอภิปรายไม่ไว้วางใจครับ

ผมอยากจะฝากฝากบอกประชาชนผ่านทางท่านประธานว่า

ผมเชื่อว่าถ้าเขาไม่ทำเนี่ยเขาก็ถูกซ่อมฮะท่านประธาน
ดังนั้นผมว่าจริงเขาไม่อยากทำหรอกครับ

เพราะถ้าเขาเต็มใจทำเนี่ยข้อมูลเขาไม่รั่วมาถึงผมหรอกครับ
และผมก็คงไม่มีโอกาสมากระชากหน้ากาก ขบวนการนี้กลางสภา
และเชื่อมโยงถึงความต่อเนื่องไปยังนายกรัฐมนตรีที่ชื่อว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ดังนั้นเวลาที่ประชาชนเจอพวกเขาในโลกโซเชียล

ถ้าพี่ได้ร้อยอย่าลืมทวงอีกสองร้อยนะพี่

เดี๋ยวประชาเดี๋ยวประชาชนจะจับได้แง่แง่ เดือน
ขอให้ได้รางวัล สามพัน นะครับพี่

เทเลคอนเฟอเรนซ์ก่อน สิบ โมงด้วยนะครับ
ผมว่าเราเข้าใจกันจะดีกว่า

ไม่ใช่หน้าที่ของกองทัพ

ซึ่งเป็นวัฒนธรรมอันดีของคนไทย
นี่จึงเป็นเหตุผลครับที่
ผมในฐานะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร

และไม่อาจที่จะไว้วางใจ

ดำรงตำแหน่งได้อีกต่อไป

ที่ผมเล่าให้ฟังนี่เป็นแค่ปลายน้ำ

ผมสืบทราบมาได้คร่าวๆ

ว่าต้นตอของการผลิตสื่อ

เนื้อหาที่สร้างความเกลียดชังต่าง

ที่ชื่อย่อว่าพอพานและพอพาน

ตั้งอยู่บนถนนพญาไท

มีผู้ถือหุ้นสามคน

คือถ้าสมมติว่ามันเป็นความผิดอะไรนะฮะ
เราดำเนินการตามกฎหมายฮะ

และคน คนนี้นะฮะก็มีส่วนร่วม Puntum.

ที่ป้อนให้กับขบวนการ ไอ โอ เหล่านี้นะฮะ

ของรัฐบาลเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม

เคยแถลงต่อสภาผู้แทนราษฎร

สามัคคีเอื้ออาทร

นายกรัฐมนตรีที่ปกติแล้ว

ได้แถลงโดยมีความสำคัญว่า

และการมีส่วนร่วมทำประโยชน์

และความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่
ระหว่างกันของประชาชน

กับสภาแห่งนี้ไว้ด้วยว่า

การใช้เทคโนโลยีดิจิทัล

โครงข่ายสังคมออนไลน์ของคนไทย

ในเชิงสังคมความปลอดภัย
อาชญากรรมทางไซเบอร์

ข่าวสารที่ถูกต้อง

และความสามัคคีในสังคม

แล้วท่านมาใช้ภาษีของประชาชน

นี่จึงเป็นเหตุครับที่สภาผู้แทนราษฎร

ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีต่อไปอีกไม่ได้
ประชาชนจะแตกแยก
และสูญเสียการรู้รักสามัคคีไปมากกว่านี้ไม่ได้อีกแล้ว

ที่วันนี้ท่านประธานมาเป็นประธานในที่ประชุม

พิจารณาว่าเหมาะสมไหมครับ

วิโรจน์ฮะ รูปนี้อย่าออกมาเลยครับ

เป็นเหตุการณ์เป็นเหตุการณ์ช่วง

แบบนี้เป็นการแสดงความแตกแยก

ให้ทำให้ประเทศชาติเกิดความเสี่ยงนะครับ
ผมก็เป็นหนึ่งในคนที่ถูกหา
ว่าเป็นคอมมิวนิสต์ในสมัยนั้น

และผมก็ไม่ต้องการให้บ้านเมืองเรา

แล้วก็รับทหารยึดอำนาจไม่ได้

โดยทำหน้าที่ของเราให้สมบูรณ์นะครับ

ระบอบประชาธิปไตยมีประสิทธิภาพเพียงพอ

เราไม่ต้องการกลับไปสู่เหตุการณ์

เพราะฉะนั้นก็ให้กำลังใจกับทุกคนที่เป็น

ความเห็นมันก็ต่างกันไปได้

เป็นส่วนหนึ่งของประชาธิปไตยแล้ว
เชิญท่านวิโรจน์ต่อให้จบไปนะครับ

ของผมจะไม่เปิดภาพ

สื่อหนังสือพิมพ์การพาดหัวข่าว
ในสมัยนั้นดูเหมือนไม่มีอะไรครับ

แต่ก็เหมือนกับสื่อโซเชียลในวันนี้

สุมความเกลียดชังเข้าไปเรื่อยๆ

ท่านประธานก็ถูกกล่าวหาว่าเป็นคอมมิวนิสต์
วันนี้ประชาชนหลายคน
ก็ถูกกล่าวหาว่าเป็นพวกชังชาติ

ผมคิดว่าสภาผู้แทนราษฎรแห่งนี้

ที่คนไทยต้องมาฆ่ากันเอง

ครับผมไม่ได้อยากขัดจังหวะแต่ผมไม่อยากให้คนอื่นประท้วง
เพราะฉะนั้นก็ไม่อยากให้เอาเหตุการณ์นี้มา ลงรายละเอียดนะครับ
เราเราร่วมกันเห็นตรงกันเราก็เจ็บปวดกันมา

อย่าอย่าไปลงลึกไกลเลยครับเอาเหตุการณ์ปัจจุบันที่เราไม่ไว้วางใจครับ
ครับ ผมกำลังจะบอกผลร้ายของการสร้างความเกลียดชังครับ
ผมขอเปิดสไลด์พาดหัวข่าวเมื่อสักครู่อีกครั้งหนึ่ง
แล้วก็ให้ข้าม ผมบอกเจ้าหน้าที่ข้างบนว่าให้ข้ามไปดังสไลด์ สุดท้ายเลย นะครับ
สไลด์ที่เป็นพาดหัวข่าวสุดท้ายนะครับ
ท่านประธานครับผมขออนุญาตกล่าวถ้อยคำประท้วงหน่อยครับ

ผมขออนุญาตประท้วงท่านประธานตามข้อบังคับที่เก้านะครับ
เพราะว่า ผมคิดว่าการเสี่ยงในลักษณะที่การยกเว้นข้อบังคับนะครับ
ในข้อ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด นั้นน่ะเป็นความผิดพลาดของสภานะครับ
นั้นผมอยากให้ท่านประธานวินิจฉัยนะครับว่าเมื่อประชุมเสร็จในวันนี้
ขอให้ท่านประธานเรียกผู้นำวิปฝ่ายค้านและฝ่ายรัฐบาลไปหารือในข้อนี้นะครับ
เห็นไหมครับว่ามันมีความเสี่ยงและอันตรายอย่างที่ผมกราบเรียนท่านประธานไปแต่แรก
เมื่อไม่ได้ให้มีโอกาสให้ประธานได้ตรวจสอบภาพหรือว่าวัตถุเนี่ยมันจะทำให้เกิดความเสี่ยง
และเห็นไหมครับ จะทำให้เกิดประเทศชาติเสี่ยงต่ออันตรายในความแตกแยก วิโรจน์ครับ
ถ้ามีบุคคลลักษณะอย่างนี้เข้ามาเนี่ยผมว่า ไม่ครับไม่ครับอย่าไป

ถึงแม้ว่าจะไม่ต้องผ่านประธานตรวจสอบก็ตาม
คือโดยปกติเรียนพวกเราว่า

หลักฐานเอกสารอยู่คณะหนึ่ง

กรรมการชุดนี้จะเสนอความเห็นว่า

แต่ประธานก็มีสิทธิ์ที่จะห้าม
เมื่อสักครู่นี้ก็ขอร้องภาพแขวนคอนั้น
ไม่ให้เผยแพร่ต่อไป

ที่ผมห้ามเอาไว้ก็เชิญต่อครับ
สุดท้ายครับที่สร้างชาติใหม่
ฝากเจ้าหน้าที่ผมเคารพฮะ
นายกขอสี่ปีสู้คอมฟื้นฟูประชาธิปไตย
สร้างชาติใหม่สงัดขอสี่ปี
ปฏิรูปกองทัพประชาชนเศรษฐกิจ
สุดท้ายพอเกิดความขัดแย้ง
ต้องมาทะเลาะกันห้ามหันกันฆ่าล้างกัน
สุดท้ายนายกขอสี่ปี
เราคุ้นๆกับการรีลันประวัติศาสตร์แบบนี้ไหมฮะ
และนี่เป็นต้นแบบเป็นโมเดลของโมเดล
ขอเวลาอีกไม่นานคืนความสุข
และบ้านเมืองสงบจบที่ลุงตู่ใช่หรือไม่

ผมอยากขออนุญาตส่งคำพูดของผม
ไปยังเจ้าหน้าที่ ไอ โอ ทั้งหลาย
ผ่านไปยัง พวกเขาเหล่านั้น
ผมอยากให้เขานึกถึงความฝัน
และปณิธานที่มุ่งมั่น
ที่พวกเขาอยากจะเป็นทหารหาญ
ผมจำได้และผมยืนยันครับ
ว่าทหารทุกคนก่อนที่จะมาเป็นทหาร
อยากเป็นผู้ปกป้องอธิปไตยของชาติ
ธำรงรักษาไว้ซึ่งชาติศาสนา
และพระมหากษัตริย์อันเป็นที่รักยิ่งของปวงชนชาวไทย
และทำหน้าที่ปกป้องประชาชนที่อยู่เบื้องหลังของพวกท่าน
ท่านมีความสุขทุกครั้งที่ท่านเห็นรอยยิ้มประชาชนที่อยู่ข้างหลัง
เห็นประชาชนที่ยืนเคียงข้าง

แต่อาวุธของท่านไม่เคยหันไปยังประชาชน
ภายใต้การรู้เห็นและความรับผิดชอบของนายกรัฐมนตรีคนนี้
ที่ชื่อพลเอกประยุทธ์จันโอชา
ไม่ได้มีเป้าหมายเพื่อการสร้างความมั่นคงของชาติ
แต่เป็นความมั่นคงในการสืบทอดอำนาจของตนเองและพวก

ชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคพลังประชารัฐ ผมขออนุญาตประท้วงตามข้อบังคับข้อที่หกสิบ
คือผู้ที่อภิปรายนั้น
ผมฟังแล้วนะท่านอภิปรายไม่ได้อยู่ในประเด็นเรื่องญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจ
ท่านไปอภิปรายในลักษณะที่ไปพูดกับทหาร
ไปพูดกับเรื่องอะไรต่างๆที่เป็นหน่วยย่อยออกไปมาก
แล้วก็ท่านก็เลี้ยวกลับมาในลักษณะที่วนเวียนซ้ำซากมาใส่ร้ายนะฮะ
แม้ท่านจะถูกอภิปรายไม่ไว้วางใจก็ตาม

ผู้อภิปรายนั้นใช้เทคนิควิธีการพูด
ทำให้ประชาชนท่านประชาชนที่รับฟังอยู่ทางบ้าน
อาจจะมีความเข้าใจผิดหลายประการ
ท่านประธานโปรดกรุณาวินิจฉัยด้วยว่า
ผู้อภิปรายนั้นไม่ได้อยู่ในประเด็น

ความจริงผมก็เรียน ท่าน วิโรจน์แล้วนะครับ
ว่าเราเปิดอภิปรายรัฐมนตรีกลาโหม
เพราะฉะนั้นก็พยายามให้อยู่ในตรงประเด็นนี้
แต่เข้าใจว่าตอนนี้ท่านวิโรจน์คงจะสรุปแล้วนะครับ
เพื่อไปสู่ข้อยุติว่าไม่ไว้วางใจ

ท่านเท่าพิภพท่านเท่าพิภพนะครับ

ขออภัยครับท่านสุพิศาลเชิญนะครับ

ผมพลตำรวจตรีสุพิศาลภักดีนฤนาถครับ
สมาชิก สภาผู้แทนครับ
ผมอยากจะเรียนกราบเรียนท่านประธานขอประท้วงท่านประธานครับ
โดยเฉพาะท่านประธานต้องควบคุมการประชุมในข้อเก้าครับ
โดยเฉพาะท่านผู้ประท้วงคนที่แล้วครับ
ที่กล่าวไม่อยากกล่าวชื่อนะครับ
แต่อยากให้ท่านกลับไปดูนะครับว่า
ในข้อร้อยสิบหนึ่งเจ็ดเก้านะครับ

ข้อบังคับที่หนึ่งเจ็ดเก้าครับ

บอกว่าการอภิปรายทั่วไปเนี่ยนะฮะใน สอง หนึ่งห้าสองเนี่ยนะครับ
เขาบอกว่าการขออภิปรายเนี่ยทั่วไปให้ทำเป็นหนังสือครับ
ครับลงวันที่สามสิบเอ็ดมกราคมครับ

ที่ ท่านสสวิโรจน์พูดเนี่ย
อยู่ใน หัวข้อที่ขออภิปราย
ท่านพลเอกประยุทธ์จันโอชาครับ

แล้วยื่นต่อประธานระบุให้ชัดเจนว่าจะพูดเรื่องอะไร

หนึ่งนะครับมีรายละเอียดเยอะแยะไปหมดครับ

ที่กำลังพูดอยู่นี่เรื่องอะไรครับ

เอื้อประโยชน์ให้กับตนเองบริวารและพวกพ้อง

ครับพอแล้วครับผมคิดว่าออกนอกประเด็นไปแล้วครับ
ออกนอกประเด็นไปแล้วครับ ครับพอท่านไพบูลย์ไม่ต้องนะครับ ก็เชิญ
วิโรธครับเชิญ ครับท่านประธานครับ
ผมอยากบอกว่าหน้าที่เหล่านี้
หน้าที่ ไอ โอ ไม่ใช่หน้าที่เพื่อความมั่นคงของชาติ
แต่เป็นความมั่นคงในการสืบทอดอำนาจ
ของตนเองของรัฐบาล
ที่สืบทอดอำนาจจากคอสช.
ผมขอให้เจ้าหน้าที่ ไอ โอ เหล่านั้น

และนึกถึงปณิธานของท่านให้ดี เจ้าหน้าที่ไอโอจะไม่เกี่ยวกับประเด็น
สุดท้ายครับท่านประธานครับประเด็นคือรัฐมนตรี

ผมอยากฝากถึงพี่น้องประชาชนว่า

ผมพยายามหาคำตอบตลอดว่า

ทำไมต้องมุ่งมาดปรารถนาร้ายต่อกัน
เพียงเพราะว่าเราชอบไม่เหมือนกัน

จริงแล้วการชอบไม่เหมือนกัน

ก็แค่แลกเปลี่ยนแล้วก็เคารพซึ่งกันและกัน

ความแตกต่างหลากหลายของแต่ละคน

วันนี้ ผมได้พบคำตอบแล้วครับท่านประธาน

แต่มันมีขบวนการที่ผมได้เล่า

ภายใต้การรู้เห็น
และอยู่ภายใต้ความรับผิดชอบ

ที่พยายามบ่มเพาะเมล็ดแห่งความเกลียดชังให้กับคนในสังคม
เพื่อให้ตนเองสามารถแบ่งแยกประชาชนแล้วปกครอง
สั่งการโดยมิชอบให้กองทัพต้องฝืนปฏิบัติ
ในภารกิจที่เสื่อมเสียต่อเกียรติภูมิทหาร
ทำตัวลับๆล่อๆแอบคุกคามประชาชน
โดยไม่สนใจความสูญเสียต่อการรู้รักสามัคคีของประชาชนคนในชาติ
ถึงเวลาแล้วครับที่ประชาชนทุกคนต้องเลิกเกลียดกันเสียที
และอย่ายอมตกเป็นเครื่องมือของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา

ขบวนการ ไอ โอ ที่คุกคามประชาชน
ปลุกปั่นประชาชนให้เกียรติชังกัน
ถ้าวันนี้สภาผู้แทนราษฎรไม่ช่วยกันหยุดยั้ง

ความสูญเสียที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคต

และไม่มีใครที่จะรับผิดชอบได้
ผมฝากเตือนท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาด้วยว่า
ถ้าหากเกิดเหตุการณ์โศกนาฏกรรมที่คนไทยต้องฆ่ากันเองอีกครั้งหนึ่งเนี่ย

และท่านจะต้องตกเป็นจำเลย
อาจจะเป็นคนแรก ที่ต้องตกเป็นจำเลยที่ศาลอาญาระหว่างประเทศ
ด้วยแผนการร้าย และขบวนการสร้างความเกลียดชังที่เกิดขึ้น

และบ่อนทำลายความสามัคคีของคนในชาติ
ที่กระทบกระเทือนถึงความสงบเรียบร้อยของบ้านเมือง
ทำลายมิตรภาพของคนไทย ที่เคยโอบรับความแตกต่างหลากหลาย
โดยมีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
เป็นผู้รับผิดชอบและเป็นผู้บังคับบัญชา
เพื่อนสมาชิกที่กล่าวหาผมว่า
ผมมีส่วนเกี่ยวข้องกับเพจที่ชื่อว่าพระเจ้า

ว่าผมไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องเลย
แต่หลักฐานที่ผมได้มานั้น
มาจากทหารไอโอที่เขารังเกียจพฤติกรรมเหล่านี้
และผมก็เอาหลักฐานส่วนหนึ่งที่ปรากฏที่แชร์กันเนี่ยนะครับ
มาผสมผสานซึ่งน่าจะมาจากเพจพระเจ้าด้วยส่วนหนึ่ง